ไม่ดีเลยครับ ครับท่าน ท่านคุณครู มานิตหักเวลาคุณ ฝ่ายค้านนะครับตอนนี้นี่ เพราะประธานท่านท่านท่านประธานฮะ ผมผมผม กลุ่มอันนี้นะ ขออนุญาต
เชิญแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ ไม่เป็นไรครับท่านประธานครับ ท่านหักเวลาไปเลยครับ ท่านประธานครับผมผมผมครูมานิตครับ เชิญท่านครูมานิตมีอะไรไหมครับ
ท่านท่านประธานจริงๆว่าถ้าจะให้ถูกต้อง

แต่ว่าโดยความเคารพก็ไม่อยากประท้วง

คุณสลันเนี่ย แกเอาเอกสารมารถกระบะหนึ่ง
มันก็เลยทำให้ช้าไปนิดหนึ่ง
แล้วบังเอิญมันมันเหนื่อยกันมาสามวันแล้ว
นะครับมันเหนื่อยกันมาสามวันต้องเห็นใจ
ทีนี้ทางน้องๆเนี่ยทางอนาคตใหม่เนี่ย
เขาก็เตรียมของมาอยู่
ไม่ใช่ว่าฝ่ายค้านไม่พร้อมท่านประธานพูดอย่างนี้
มันทำให้เสียหายทั้งผมทั้งประธานนะ

ไม่ใช่ คุณครูมณิษฐ์ก็ดูสภาพสิพร้อมไหมล่ะนะครับท่าน ประธาน

ก็ประธานพูดถูกท่านก็ยอมรับบ้างสิครับ
ไม่ใช่จะมา ใส่ร้ายประธานเออ ครับผมผมถอนครับ
ท่านประธานครับผมถอนคำพูดครับผมถอนคำพูดครับ ครับ ครับครับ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

คาบเกี่ยวระหว่างท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
คุณดอนปรมัตถ์วินัย แล้วก็ท่านรองนายกวิษณุเครืองาม
นะครับเพราะว่าข้อตกลงเดิมเนี่ย
บอกว่าให้อภิปรายเฉพาะตัวนายกก่อน
แล้วก็คุณดอนกับคุณวิษณุเนี่ยเป็นวันนี้

วิรัตรัตนเศรษฐ์นะฮะตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าจะไม่ประท้วง

นะฝากสสอันทรงเกียรติในสภาแห่งนี้ด้วย
ถ้าไม่จำเป็นท่านอย่าประท้วงเลยครับ
พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจับตาดูพวกท่านอยู่นะครับ

เดี๋ยวท่านท่านสรัญวุฒิครับ
ขออนุญาตว่า เรื่องประท้วงหรือไม่ประท้วงมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับสองฝ่าย
ถ้าฝ่ายผู้อภิปรายยึดมั่นในข้อบังคับ
หลีกเลี่ยงคำที่จะทำให้เกิดผิดข้อบังคับ
ก็คงไม่ถูกอภิปรายก็ไม่ถูกประท้วง
นะครับก็ฉะนั้นก็ขอฝากทุกฝ่ายนะครับเพื่อที่จะให้มันเดินไปได้ดี

หยวนๆกันไปแต่ครับเพราะเรา ลำบากมาด้วยกันหลายวันหลายคืนแล้วนะครับ

กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมกราบเรียนท่านประธานผ่านไปถึงท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชา
ท่านรองวิษณุเครืองาม แล้วก็ท่านรัฐมนตรีดอนปรมัตถ์วินัย
ทั้งสามท่านนะฮะ วันนี้ท่านเหลือทางเลือกอยู่แค่สองทาง
ทางที่หนึ่ง ก็คือท่านชิงลาออกก่อนที่ผมจะอภิปรายจบ
ทางที่สองนะครับ ท่านจะถูกประชาชนขับไล่แน่นอน
หลังจากฟังการอภิปรายผมจบแล้ว
ฝากให้ท่านเลือกนะครับสองทางท่านจะเลือกทางไหน
แต่วันนี้นะฮะคำว่าโปรดฟังอีกครั้ง
พวกท่านพูดตอนยึดอำนาจเนี่ย ผมฟังทีไรแล้วผมรู้สึกสะเทือนใจ
แทนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ยึดอำนาจเสร็จนะครับ ก็สืบทอดอำนาจ
แล้วก็มาอ้างว่าเสียสละอย่างโน้นอย่างนี้
เดี๋ยวพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศฟังนะครับ
เขาเสียสละยังไงโอ้โหตื่นเต้นมากติดตามให้ดี นะครับ
และคำว่าโปรดฟังอีกครั้งของท่านนี่นะฮะ
วันนี้ผมจะบอกว่า ประชาธิปไตยสั่งผมมาให้พูดคำนี้
ประชาชนคนไทยทั้งประเทศสั่งผมมาให้พูดคำนี้
เขาบอกว่าโปรดฟังอีกครั้ง มีความหมายว่าประชาธิปไตยจะมาขับไล่เผด็จการ
ที่มาจากการสืบทอดอำนาจ ท่านอย่ามาอ้างนะครับว่ามาจากการเลือกตั้งเดี๋ยวผมแฉแล้วท่านหน้าหงายเลย นะครับ
สิ่งที่ผมอยากจะอภิปรายก็คือว่าการอภิปรายครั้งนี้ไม่จบแค่เพียงการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจ แต่จะมีการดำเนินคดี มีคนต้องติดคุก นะครับ
และผมอยากเห็นบ้านเมืองนี้มีการเปลี่ยนแปลง ประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะได้พ้นทุกข์เสียที
นี่คือสิ่งที่ผมจะบอกกล่าวกับท่านประธานผ่านไปถึงนายกรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้อง
ผมจะเข้าประเด็นเลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า วันนี้นะครับ
ท่านดูชาร์ตนี้นะครับ ผังความเสียหายแปด
หมื่นสี่พัน ล้าน พวกท่านทำได้ยังไงจิตใจท่านน่ะมันทบินหินเกินไปหรือเปล่า
วันนี้ประเทศไทยลำบากเรายากจนคนจนทั้งประเทศแต่พวกท่านเนี่ยไปเอื้อบุหรี่ต่างประเทศ
ไปเอื้อเจ้าสัว วันนี้นะครับ ความสูญเสีย แปดหมื่นสี่พัน ล้าน นะครับ
ท่านดูนะครับ ขยับมาทางนี้หน่อยใกล้ๆหน่อย
ผมอยากได้ไมค์ลอยจังเลย พอรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดเลย
นะ ที่เรียกว่าค่าโง่เนี่ย ทีค่าโง่รีบขยายสัมปทาน
แล้วก็รีบคำนวณเป็นเงินให้กลุ่มทุน นะ แต่ตอนนี้นะครับเราจะได้เงินค่าปรับตั้ง แปดหมื่น กว่าล้าน

เตะจนกระทั่งเงินค่าปรับแปดหมื่นกว่าล้านเนี่ยสุดท้ายโอ้โหสงสารประเทศใจจังเลย
เหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านคนไทยทั้งประเทศ
เหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเท่านั้น มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมจะบอกให้เลยนะครับ เอาหน้าต่อไปเลย
พี่น้องครับ ท่านดูนะครับ ผังโครงสร้างบริษัทฟิลิปมอริสนะฮะ
เป็นผังที่จะทำเพื่อการโกงและการหนีภาษี
ทำไมผู้บริหารเนี่ยไม่เฉลียวใจบ้างหรือ
ว่าบริษัทนี้เขามีพฤติกรรมยังไง
ท่านดูนะครับ ฟิลิปมอริสเป็นบริษัทผี

แปลว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยไม่เปิดตัวนะฮะ
ไม่เปิดเผย หาเจ้าของไม่เจอ
อย่างบริษัทใหญ่ๆเจ้าสงเจ้าสัวยังเปิดหน้า

เดี๋ยวดูพฤติกรรมเขาว่าทำไมเขาถึงไม่เปิดหน้า

วันนี้สะใจมากท่านนั่งอยู่ในห้องประชุม

แล้วก็ขยายกิจการมาที่อเมริกา ผมจะไปเร็ว ปัจจุบันสำนักงานเขาว่าอยู่ที่เดลาแวร์ นะครับ ตั้งที่รัฐเดลาแวร์เพื่อประโยชน์ทางการเลี่ยงภาษี
นะครับ ท่านดูพฤติกรรมเขานะครับ

เขาไปโกงภาษีมาทั่วโลกเลย
เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามีประเทศไหนบ้าง
แต่ในประเทศไทยเราเจอเต็มๆเลยครับ
สามกรรมสามประเทศ
นะครับ โกงครั้งที่หนึ่งนะครับ
โกงที่ประเทศมาเลเซีย

หนีไปอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย

โอ้โหทำไมไม่มีใครบอกท่านนายกว่าบริษัทนี้มันเป็นบริษัทผี
พฤติกรรมเนี่ยมันโกงมาทั้งโลกแล้ว

ดูนะครับเขาโกงยังไงครับ
มีนาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แพ้คดีที่รัฐมินนิโซตาอเมริกา
ขนาดในประเทศแม่ของเขาเนี่ยยังโกงเลย

ถูกปรับไปโอ้โหหลายหมื่นล้านเลย

ข้อโต้แย้งของฟิลิปมอริส

และประเด็นนี้ศาลไทยพิพากษา
เช่นเดียวกับศาลอเมริกา
โอ้โหมันเลยพี่น้องเอ้ย

แต่ผมจะยกประเด็นที่เห็นให้ชัดๆเท่านั้นเอง

ห้าหมื่นกว่าล้าน โอ้โห

ปรับเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้าน

ปรับไปเท่าไหร่ทราบไหมครับ

แล้วก็ต่อไปนะครับยังไม่พอนะครับ
ไปแพ้คดีที่โคลัมเบีย โดน

หมดทุกที่เลย ทำไมพี่

ขอโทษนะครับมันอ้างบ่ได้ครับ

เก่าเขาไม่ได้เอื้อขนาดให้

ปรับไปเท่าไหร่ทราบไหมครับ
ต่อไป ชาร์ตเมื่อสักครู่

แพ้คดีทั้งโลกเลย แต่ชนะอยู่ที่
พี่ไทยประเทศไทยที่เดียว
โหอายจังเลยอายคนทั้ง
โลกเลยทำได้ยังไง
ครับ เอาตั้งชาร์จให้ตรงหน่อย

นอน นี่คือข้อจำกัดของส

จะไปขึ้นจอประชาชนจะ

จำเป็นต้องใช้ชาร์ตอันนี้ มี
พฤติกรรมยึดตลาดไทย นะฮะ

ประเทศไทยอย่างไร นี่ไงครับ
ที่บอกก็คือว่าเขายึดตลาดไทยโดยที่
นำบุหรี่เข้ามาจากมาเลเซีย

บาทยี่สิบห้าสตังค์ ทำไมไม่
รู้เลยหรือ ท่านบริหาร

ภาษีนะ under เรียก

นะปีสองพันสี่สิบ
เอ็ดถึงถึงสี่สาม นะโครง

พอจับได้
ร้อยสี่สิบสามถึงสี่หก ย้ายไปโกง
ที่อินโดนีเซีย คดียัง

ยังไม่จบยังไม่จบ

ปัจจุบัน ย้ายไปโกงที่
ฟิลิปปินส์ มันมากนะครับ

ฟิลิปปินส์ใน ดับเบิลยู ที โอ จะได้ดู

แผ่นต่อไปครับ ศาลไทยพิ

กสารนะเนติบริกร นะครับ

ไปถึงท่านนายกด้วย นะเพียงแต่

บ่อยๆนะตัดสินเลยครับ
ตัดสินว่าไงครับ ความความ

ปรับไปเท่าไหร่ทราบไหมครับ

ดับเบิลยู ที โอ โอ้โห ขัดแย้งกับ

ไม่เสียเวลา นี่ฮะ

การซื้อขาย เห็นไหมครับ

นะข้อที่จำเลยที่หนึ่งนำ
สืบ ศาลบอกว่าฟังไม่ได้
แพ้คดีเอาชุดต่อไป ศาลบอก
ฟังไม่ได้แพ้คดี แต่ผู้

ช่วยบริษัทต่างชาติ ทำ

ประเทศไทย ผมเจ็บปวดมากท่านบอก
เสียสละนะครับโอ้โหเสียสละ

ดูนะครับ จำเลยที่หนึ่งบริษัท
ฟิลิปมอริสนะครับ นะซึ่ง

หักล้างพยานหลักฐานโจทย์ที่นำ

ดังกล่าว ไม่ถูกต้อง หรื

ความเป็นจริง และบริษัทฟิลิป
ริประเทศไทยเอเชียมิได้
เป็นบริษัทในเครือนะหรือกลุ่ม
บริษัทเดียวกันแล้วนะข้ออ้าง
ของจำเลยที่หนึ่งจึงไม่อาจรับ
ฟังได้ ท่านได้ยินไหมครับ

ฟังได้ แปลว่ามันจุ มันโก
หก มันตั๋ว นะนี่คือสิ่ง

นี้ต่อเลยครับ ท่านดู

คาเท็จ โอ้ยมันจังเลย

ตังค์ มาเลเซียนะครับ

สำแดง สิบเก้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์
บรูไน สามสิบเจ็ดบาทแปดสิบ
เจ็ดสตังค์ สิงคโปร์ยี่สิบ
บาท ฮ่องกง ยี่สิบแปด บาท

ครับ เขาไม่ยอมครับ

ครับ โอ้โหนำเข้าเจ็ดบาทเจ็ดสิบหกส
ตังค์พี่น้องเอ้ย คนไทยทั้ง
ประเทศดู มันหลอกลวงมัน

เจ็ดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ นะครับ

บุหรี่เดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน

มีการส่งไปตรวจ
สอบ ไปยืนยันพิสูจน์
ว่าเป็นบุหรี่ตัวเดียวกัน

เรียบร้อยว่าเป็นตัวเดียวกัน

เดี๋ยวจะได้เอาหลักฐานแฉให้ดู
ครับแน่จริงสวนมา ดูนะครับ

ไปได้ยังไงอะ ประเทศไทยอะ ทำไมมีมาตรฐานหลายอย่าง
หรือว่าจะเรียนแบบรัฐบาลมีหลายมาตรฐาน นะอันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ
พฤติกรรมแบบนี้ท่านวิษณุท่านดอน ไม่รู้เลยหรือว่า
หรือท่านแกล้งโง่ ท่านไม่รู้หรือว่าท่านแกล้งโง่ครับ
เดี๋ยวตามมาดูต่อไป เปิด นี่ไงฮะจากผลที่ท่าน
ปล่อยให้เขา under declare แล้วก็นำเข้ามาในราคาที่ต่ำเกินความเป็นจริง
คุณดอนบอกว่าค่าปรับเขาเนี่ยแปดหมื่นสี่พันล้านนะครับ
มีจดหมายของดอนด้วยนะครับเดี๋ยวจะโชว์หลักฐานมัดแน่นเลยครับ
วันนี้ผมได้ข่าวว่าทางกรมราชทัณฑ์เขาล้างคุกรอไปแล้วนะฮะ
ยกเว้นว่ามีปาฏิหาริย์นะฮะแต่ผมเชื่อว่าถ้าศาลสถิตยุติธรรมจริงๆเนี่ยพวกท่านไม่รอด
ยกเว้นท่านไปบนบานศาลกล่าวกับศาลพระภูมิ ไม่แน่นะฮะอาจจะรอดได้
ครับเปิดหน้าต่อไปเลยครับ โอ้โหมันเลยยี่สิบแปดนะฮะกรกฎาคม นะครับถึงสี่มิถุนา
ระยะเวลาที่ทำความผิดนะฮะคดีฟิลิปมอริส สามตุลาห้าหกเกิดอะไรขึ้นครับ
อัยการสูงสุดสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านอย่าบอกว่าโอ้ยรัฐบาลชุดเก่าเขาช่วยกันมา
และผมก็ต้องทำตามของเดิมละครับ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้เด็ดขาด
ท่านดูสิครับว่านี่ไง นายกยิ่งลักษณ์อัยการสูงสุดสั่งฟ้องฟิลิปมอริส
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ ตามมา ยี่สิบสอง สิงหาปีห้าเจ็ด
ท่านประยุทธ์ไปนั่งเป็นประธานประชุมกลอครั้งที่สองทับห้าสิบเจ็ดวาระที่สี่ข้อห้า
เพื่อเอื้อและอุ้มช่วย บริษัทบุหรี่ต่างชาติฟิลิปมอริส
อุ้มและช่วยยังไงครับ ดูหนังสือนะครับ ดูหนังสือนะครับ
ในการประชุมครั้งนั้นท่านนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานเลย
นะวันนี้ผมจะบอกว่ากล่าวหาว่าท่านทำเกินหน้า
ท่านอย่าอ้างว่าเป็นหน้าที่นะครับโอ้โหลงทุนไปนั่งเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะเลยนะ
ลงทุนเหลือเกินไอ้เรื่องอื่นเนี่ยที่มันน่าจะเข้าไปนั่งหัวโต๊ะเนี่ยกลับไม่ไป
ขยันผิดที่แล้วท่านครับนะเป็นใครบ้างล่ะครับ
เพื่อช่วยใครบ้างครับดูต่อไป
มันมากเลยพี่น้องเอ้ย ดูการประชุมกลอนะครับ
ดูนะครับเอกชนนะให้ลดโทษความผิดที่ไม่เจตนาสองเรื่อง
หนึ่งการแสดงพิกัดผิด ก็ให้ลดโทษเขาได้
สองการนำเข้าไม่มีใบอนุญาตเฉพาะ ผ่อนผลผ่อนปลนได้ผ่อนผันได้
แต่เกิดอะไรขึ้นครับ กรมศุลกากรยังคัดค้านนะครับ
บอกว่าทั้งสองข้อเนี่ยถ้าไม่เจตนาก็ลงโทษไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องไปแก้ ยิ่งกว่านั้นนะฮะและมีวิธีแก้ปัญหานะฮะ
สองเรื่องนี้แล้ว ไม่ต้องแก้ท่านนายกครับเขาบอกแล้ว
เอกชนก็แย้งแล้วกรมศุลกากรก็แย้งแล้วไม่ต้องแก้
แต่ท่านดันทุรังไงฮะใช้อำนาจตั้งใจเอื้อฟิลิปมอริส
กลอนะครับนายกนั่งเป็นประธานกับมีมติว่าไง

มีมติ ข้อ ห้าจุดสาม มอบหมายให้กระทรวงการคลังนะฮะ
โดยกรมศุลกากร ร่วมภาคเอกชนไปหารือ
การพิจารณาปรับปรุงกฎหมายศุลกากร ในประเด็นบทลงโทษศุลกากร
ให้เหมาะสมกับเจตนาในการทำผิดและ ให้เงินสินบน
และรางวัลนำจับโอ้โห เขาขอสองข้อ
ศุลกากรบอกไม่ให้ ใจดีจังเลยนายกประเทศไทย
โอ้โห ถ้าผมเป็นนักลงทุนต่างชาติ ผมจะแห่มาเลย
เพราะนายกประเทศไทยใจดีมากพี่น้องเอ้ยหายากครับนายกแบบนี้ นะครับ
นี่ไงทำไมไม่จำกัดเฉพาะสองเรื่องที่เอกชนร้องขอ
มีผลให้มีร่างกฎหมายเพื่อแก้ มาตรา ยี่สิบเจ็ด ไอ้นี่แหละครับตัวแสบ
มาตรายี่สิบเจ็ดตัวแสบยังไงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
รู้ไหมครับ แปดหมื่นกว่าล้านอะพอเจอมาตรานี้เข้าไป
เดี้ยงเลยครับเหลือพันกว่าล้านครับ ผมไม่โทษศาล
เพราะท่านเนติบริกรชงไปให้ศาลต้องเดินตามแนวนั้นศาลตัดสินยุติธรรมแล้ว
ผมชื่นชมเลยครับ ดูต่อไปนะครับ ที่ถูกต้องนะฮะ
ต้องพิจารณาว่าจะดำเนินคดีอย่างไร ท่านได้พิจารณาหรือไม่
แทนที่จะดำเนินคดีเขายังไงกลับไปเปิดช่องให้แก้มาตรายี่สิบเจ็ด
พี่น้องเอ๋ยมันเจ็บปวด นะ เพราะผิดที่ภาษีหลีกเลี่ยงภาษีมูลค่าเพิ่ม
กับแก้กฎหมายเพื่อลดภาษีให้บุหรี่ต่างชาติ ถ้าเป็นภาษาพนักงานสอบสวนก็ว่าอย่างนี้ครับ
กราบเรียนท่านประธานผ่านไปถึงนายกนะครับ ท่านค้าสำนวน
เนติบริการบริกรค้าสำนวน ได้อะไรหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
แต่คนไทยทั้งประเทศเขาสงสัยว่าท่านต้องได้อะไรหรือไม่ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ
คำว่าได้อะไรหรือไม่นี่ท่านเข้าใจไหมว่านายสรวุฒิ สรัญเกตกำลังบอกอะไรท่าน
ถ้าผมบอกว่าได้เดี๋ยวเขาก็ฟ้องผมได้หรือไม่เอออย่างนี้นะ
เราใช้ศัพท์นี้นะเพื่อมาหลีกเลี่ยงการถูกฟ้อง เอาหน้าต่อไป
สิบสองธันวาคมห้าเจ็ดเกิดอะไรขึ้นครับ มีกระบวนการลากยาว
แล้วก็จะปล่อยให้ คดีนี้หมดอายุความที่เขาโกงภาษีไว้นะครับ
แปดหมื่นสี่พัน ล้าน ปีห้าเจ็ดนะครับธันวา
เอช่วงนั้นมันยึดอำนาจไปหรือยังวะ พี่น้องช่วยนึกสิ
ห้าสิบเจ็ดธันวายึดอำนาจไปหรือยัง ใครมีมาตราสี่สิบสี่อยู่ในมือ
ทำอะไรก็ได้กูใหญ่ที่สุดในแผ่นดินกฎหมายคือกู
นี่ไงดูสิครับแล้วกูไปทำอะไรครับ นะ พอ ดี เอส ไอ เร่งให้ฟ้องมาปั๊บ
อ้าวเปิดหน้าต่อไปดูขบวนการนะครับ ยกขึ้นมาทีเดียวห้าแผ่นเลยได้ไหม
แล้วดึงทีละแผ่นละแผ่น เพราะว่าความมันนี่พี่น้องประชาชนจะได้ไม่ขาดตอน
หลังเตะถ่วงนะฮะจากนั้นอีกหกเดือนเก้ามิถุนาห้าแปด
ท่านดูนะครับหลังเตะถ่วงอีกหกเดือนเก้ามิถุนาห้าแปด
นี่แหละครับนายวิษณุเครืองาม พยายามแทรกแซงช่วยฟิลิปมอริส
แทนที่จะเร่งฟ้อง กับเรียกประชุม ดี เอส ไอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ข่าวทางลึกจิ้งจกที่สภาบอกมาว่า เรียกมา เจ็ดแปด หน่วยงาน
ประชุมกันสิบกว่ายี่สิบคน อันนี้จิ้งจกฟ้องมานะครับ
แต่เหนือกว่านั้นอีกนะครับมีหลักฐาน นะครับ นะ
ผู้แทนอสสตอบว่า ไม่ได้เพราะอัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปแล้ว
จะมากลับไม่ได้นี่มันเป็นกฎหมาย
มันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของอัยการสูงสุดเมื่อสั่งฟ้องแล้วมันแก้ไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นครับ อัยการสูงสุดบอกเลย มีทางเดียว ใช้มาตราสี่สิบสี่สิ
มาตราสี่สิบสี่เนี่ย แก้ได้ทุกโรคเลยนะเป็นยาวิเศษ นี่ไงฮะ
แต่ปรากฏว่าไงรู้ไหมครับ ไม่ใช้มาตราสี่สิบสี่
พี่น้องอย่าหวังอย่าหลงดีใจนะว่าที่เขาไม่ใช้มาตราสี่สิบสี่นะ
มีความสามารถที่จะตะแบงไปได้ไม่ต้องใช้ม สี่สิบสี่
เหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้าน นี่ไงพี่น้อง นี่ไง
ไม่ใช่รักชาตินะ เออเอ้าต่อไป เดี๋ยว
เดี๋ยวขอชาร์จนี้อีกทีหนึ่งยกสูงหน่อยก็ได้
คุณวิศนุกล้ายืนยันไหมครับ
ถ้าแน่จริงคุณสาบานนะต่อที่ประชุมสัตว์นี้ว่าเรื่องนี้ไม่จริง
คุณแน่จริงออกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีหลักฐานแฉซ้ำ สะใจมากต่อไป
นี่ไง หลักฐานจากสื่อมวลชนด้วยนะครับ ชัดเจนทุกคำพูดไม่จริงเถียงมา
สมาคมนักข่าววิทยุโทรทัศน์ผ่านมีเดียนะฮะซึ่ง มติชนออนไลน์วันที่สามพฤศจิกา
ท่านรองนายกวิษณุครับ ท่านจำได้ไหมครับท่านพูดอะไรในที่ประชุมเนี่ยเขาถอดมาหมดเลย
ผมไม่อยากเสียเวลา นะครับแต่ในนี้บอกเลยว่าท่านพยายาม พยายามกดดัน พยายามแทรกแซง
ให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยช่วยเหลือบริษัทต่างชาติที่โกงภาษีร่วมแสนล้าน
นี่คือพฤติกรรมของท่านรองนายกท่านนี้ ต่อไป
หลังจากแทรกแซงเตะถ่วงครั้งที่หนึ่ง ไม่สำเร็จ เตะถ่วงครั้งที่หนึ่งไม่สำเร็จ
เพราะอัยการสูงสุดยืนยันว่าต้องฟ้อง ถ้าไม่ฟ้องอัยการก็ต้องติดคุก
ดังนั้นตัวใครตัวมันเว้ยใส่รองเท้า Converse เว้ย
เออ เอาดูนะครับ ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
เพื่อให้ความอภิปรายเนี่ยมัน smooth นะครับมันลื่นไหล นะเป็นประธานประชุมเลยนะ
ครม.มีมตินะครับ อนุมัตินะหลักการร่างแก้ไขพระราชบัญญัติศุลกากรมาตรา ยี่สิบเจ็ด
ไอ้ตัวนี้ไงไอ้ตัวแสบนี่ไง นั่งหัวโต๊ะเลยโอ้โหตอนแรกก็ไปนั่งหัวโต๊ะ
กลอ ไม่พอนะครับมานั่งหัวโต๊ะเลยนะครับตอนนี้ทีนี้นั่งหัวโต๊ะเลยนะครับ
คอรมอเลยครับมีมตินะฮะ นะโดยท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาพี่น้องจำชื่อได้ไหม
เป็นคนนั่งหัวโต๊ะเพื่อทำทุกอย่างให้บริษัทต่างชาติที่มันโกงภาษีเราร่วมแสนล้านน่ะ
ให้ได้ลดภาษี นะนี่ไง ในวันนั้นมีใครเข้าประชุมด้วยเรื่องอะไรบ้างเยอะแยะผมไม่อ่าน นะครับผ่าน ต่อ
มติครม.ตามบัญชาท่านนายกผู้ถืออำนาจ ถ้าเองไม่ให้เดี๋ยวข้าใช้มสี่สิบสี่นะ
ทุกคนกลัวหมดเลยฮะมติครม.เป็นครม.ฝักถั่ว เดี๋ยวดูนะครับไม่ใช่ครม.อย่างเดียวที่ฝักถั่วนะอย่างอื่นก็ฝักถั่วด้วย
นะนี่ไง แก้ไขมาตรา ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นความผิดหลายฐาน ความผิดอยู่ในมาตราเดียวกัน โดยแยกเป็นสามกรณีได้โอ้โห
ไอ้นี่ไปแยกบอกว่าเอ้ยเองต้องแยกเป็นสามกอง แล้วเวลาปรับนะให้เลือกปรับกองที่เล็กที่สุดเพราะกูจะเอื้อบุหรี่ต่างชาติมีปัญหาไหม
นี่คือสิ่งที่มันฟ้องอยู่ตรงนี้ นะครับแก้มยี่สิบเจ็ดลดจากแสนล้านเหลือแค่พันกว่าล้าน
พันเศษด้วยโอ้โหสงสารประเทศไทยจังเลย
ต่อไป ท่านอย่าเครียดนะครับผมเอาความจริงมาพูดเดี๋ยวท่านตอบนะท่านมีสิทธิ์ตอบ
แล้วผมเตรียมเอกสารมาอีกสองร้อยแผ่น พร้อมจะแฉกลับเลย
เมื่อแก้ไขกฎหมายได้แล้วจึงค่อยสั่งฟ้องโอ้โห พี่น้องครับเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ
ถ้าสั่งฟ้องตอนแรกเร่งอัยการตอนแรก ไอ้บริษัทฟิลิปมอริสที่โกงภาษีไทย
จะต้องโดน แปดหมื่นสี่พัน ล้านไม่มีทางเลี่ยงเพราะกฎหมายสองตัวมารวมกัน
มีทั้งค่าปรับมีทั้งค่าเช่าอากรมีทั้งค่าสินค้า การเคลื่อนย้ายสินค้าเขาเรียกศัพท์ทางเทคนิค
แต่ไม่ได้ไปแก้กฎหมายให้เหลือช่องเดียวเดี๋ยวดูนะครับน่าสงสารประเทศไทย
เมื่อแก้กฎหมายแล้วจึงค่อยสั่งฟ้อง สิบแปด มกราคม ห้า
จากนั้นหกเดือนอัยการ คดีฟิลิปมอริสตามที่อสสเคยชี้ขาดให้ฟ้องเพราะ ยัน ยับยั้งไม่ได้
แต่ดึงล่าช้ากว่าสองปีหลายคดี จึงหมดอายุความ
ตั้งแต่ปีห้าหกเขาสั่งฟ้อง สมัยยุคนายกยิ่งลักษณ์
พอห้าเจ็ดโอ้โหอัศวินประยุทธ์เข้ามาถึงปั๊บดึงเลย
สั่งในติบริการทำทุกอย่าง
เพื่อให้ดึงเรื่องนะฮะแล้วเพื่อจะได้ยังไงก็ได้
เฮ้ยเอ็งไปทำเถอะยังไงก็ได้ขอให้ช่วยบุหรี่ต่างชาติเว้ย
เออเขาติดต่ออั๊วมาเว้ยโทษนะครับ
หรือไม่เออเดี๋ยวจะได้ไม่ฟ้องกัน
อัยการนะฟ้องผู้ต้องหาตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด พรบศุลกากร สองพัน
ความเสียหายจากเดิมเป็นแสนล้านจึงเหลือแค่
ที่จริงใบขนมันมีเยอะกว่านั้นดึงจนเหลือใบขนแค่สองร้อยเจ็ดสิบสองใบขนสินค้า
พี่น้องเอ้ย ไอ้สองร้อยเจ็ดสิบสองใบขนเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวผมมีข่าวดีจะมาบอกพี่น้อง
ผมมีข่าวดีนะครับ แต่ยังไม่บอกตอนนี้อุบไว้ก่อน
ราคาของนะครับที่ว่าเนี่ยหมื่นกว่าล้าน
เห็นครับพอมาปรับอากรเนี่ยเหลือแค่
ล้าน ถ้ารวมยอดเนี่ยต้องปรับ สองหมื่น กว่าล้าน
อันนี้ไม่หมายถึงว่าเขาปล่อยให้หมดอายุไปจำนวนหนึ่งนะ
ใบขนนะ ช่วยไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ

ว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขการปรับน้อยจัง
แต่ถ้าปรับจริงๆเขาจะเอาฐาน สองหมื่น กว่าล้านมาคูณสี่ครับ
ถ้าคูณสี่ก็เข้าไป แปดหมื่นสี่พัน ล้าน
นี่ไง นี่ไง นะ
เอ้าหน้าต่อไป ยี่สิบ

ฝากท่านประธานนะครับ ถ้าฟังผมจบแล้วท่านประธานจะสงสารประเทศไทยเลยนะ
ท่านประธานต้องเตรียมผ้าเช็ดหน้านะฮะเพราะท่านจะร้องไห้เลย

จริงมันเป็นการแพ้เป็นขั้นตอนของการปฏิบัติ

เดี๋ยวดูนะครับพวกศรีธนญชัยตะแบงยังไง

มีการซ่อนเร้นตั้งใจล้มมวยนะให้แพ้คดี

ทนายห้าล้านเนี่ยพี่น้องประชาชน
สู้คดีเป็นแสนล้านใช้ทนายขอแรง
ศัพท์ทางทนายเขาเรียกทนายขอแรงท่านรู้จักไหม
ถ้าชาวบ้านก็เอามาขอแรงหน่อยมาช่วยผมหน่อย
มาช่วยกันเก็บกวาดบ้านติดกวาดถนนหน่อย

แต่นี่โอ้โหคดีเป็นแสนล้านเอ็งจ้างทนายด้วยเงินเพียงห้าล้าน
ที่คดีอื่นนะครับคดีเหมืองทองอัครา
ใช้ไปหลายร้อยล้านเลยนะครับแน่จริงเปิดเผยมานะครับ

หลักฐานในยุคนี้หายากจังเลยขอที่ไหนก็ไม่ให้

จะไปขอข้อมูลเอกสารกลัวไปหมดเลย
ผมไปทำเอกสารที่หน่วยงานไหนทุกคนกลัวหมด
ที่สุดสรัญวุฒิสรัญเกตและทีมงาน
ต้องไปทำเอกสารตามฟุตคอร์ท
นี่แหละครับคือความจริงประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
กว่าจะคุยหามาได้ นะครับ
ตุลาห้าเก้าท่านดูนะครับ

ฉวยโอกาสอนุมัติร่างกฎหมายให้สนช.
ไม่ใช่กฎหมายบกพร่องแต่คอรมอประยุทธ์บอกว่าไงครับ
ไม่ได้นะ เราต้องแก้นะ
ไม่รู้ใครไปต้มท่านนายกขออนุญาตนะครับ
ขอใช้คำนี้กราบประธานอภัยไม่ได้เจตนาจะลบหลู่ท่าน

คนรอบตัวไว้ใจได้หรือเปล่าท่านนายกครับ

ไม่ผูกพันกฎหมายไทยไม่จำเป็นต้องแก้

แพ้เลยครับหนึ่งเพิกเฉยไม่ทำเว้ย
เฮ้ยมีเทคนิคในการช่วย

ไอ้นี่ไม่ใช่เลยโอ๊ยเราแพ้แล้ว
แพ้แล้วอย่านะยอมแพ้นี่ยกมืออย่างนี้เลยครับ

นี่เลยครับท่านทำแบบนี้กับประเทศไทย

คุณประยุทธ์ห้ามตอบว่าผม
จะได้อะไรจากงานนี้โอ้โธ่
คนเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองหรอก ไอ้ช่วยขนาดนี้
ผมไม่ได้บอกว่าท่านได้นะ จะได้อะไรจากงานนี้หรือไม่พี่น้องใช้คำว่าหรือไม่นะครับ

แต่ความเสียหายต่อบุหรี่ไทยเกษตรกรไทย
นะมหาศาล เหมือนกับการจุด

เวลาเงินเหรียญบาทตกเข้าไปใต้โต๊ะมืด
ความเสียดายอยากจะได้เหรียญบาทคืน

ดันทะลึ่งเอาแบงค์พันธุ์มาจุดไฟ

นี่นี่คือเหตุการณ์เดียวกันเลย
อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบแล้วโอ้โหมันช่างเหมาะเจาะจริง

ดูนะครับท่านแก้มาตรายี่สิบเจ็ดมาแล้วนะครับ
ลดภาษีค่าปรับบุหรี่ต่างชาติจากแสนล้าน

กับหลังหันได้หมด

จึงมีสรัญวุฒิสรัญเกตออกมาแฉนี่ไง

เด้งรับลูกทันที สิบสาม ตุลา ห้าเก้า

สนชรัฐบาลกล่าวอ้างว่า

มยี่สิบเจ็ดเพื่อให้ปรับ
หนักเบาไปตามเจตนา

กรมศุลกากรคัดค้านในที่ประชุมกลอ.

พี่น้องเอ๋ยสงสารประเทศไทยจังเลย นะครับ และแทนที่จะแก้

ร้องขอกลับแก้เกินคำขอ

ใจดีเลยโอ้โหนายกประเทศ

ใจดีมากเลยอ้าวต่อ
สภาฝักถั่วรับใช้รวดเร็ว

สภาฝักถั่ว จากนั้นระยะเวลา

สนชก็ให้ความเห็นชอบ

วาระสามพรบศุลกากร

รับใช้ ท่านพลเอก

หลักฐานมัดแน่นครับต่อเลยครับ

ประกาศพรบศุลกากรมีผลบังคับใช้

ในราชกิจจานุเบกษา

เมื่อเตะถ่วงได้ตามแผน

รัฐบาลจึงค่อยบอกว่า

ไอ้ตอนกฎหมายยังไม่ออกเนี่ยไปดึง

จริงไหมในติบริกรเดี๋ยวต้องตอบ

นะชัดมากเลยครับเจตนาดึงเวลา

จนถึงปีหกศูนย์เกือบสองปี

ประชาธิปไตยโดนตัดสินเนี่ย

แต่กรณีแบบนี้ยื้อสองปี
สบายสบาย

มันละตอนนี้เข้าถึงตัวเนติบริกร

เพราะว่าถ้าไม่แก้ คุก คุก คุก

พยายามหรือไม่
เดี๋ยวจะมาฟ้องผม อย่างนี้ต้องลากยาว
ช่วยอีกเฮือกเว้ยเออออกแรงเฮือกแล้วเว้ยเนติบริกร
อัยการทำหนังสือเลื่อนสืบพยานคดีอาญาไปที่ศาล
นี่ไง คุณวิษณุช่วยตอบคนไทยด้วยนะทั้งประเทศด้วยว่า
มีความพยายามช่วยเหลือเพราะอะไร เพื่อหาช่องทางช่วยเหลือบริษัทต่างชาติให้พ้นคุกหรือไม่
แน่จริงนะครับเถียงมา ผมอยากฟังศรีธนญชัยแก้ตัว เถียงมาเลย
ท่านจดไว้เลยนะฮะกรุณาจดไว้นะท่านหลายกรรมหลายวาระเหลือเกิน
ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมนายดอนเนี่ยทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะ
คุณดอนปรมัตถ์วินัย เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
แทนที่จะช่วยประเทศไทยดันไปช่วยต่างชาติ ที่ไหนได้เรา
ที่ไหนได้มันมีไอ้โม่งชักใหญ่นี่ไง
ถ้าไม่จริงเถียงมานะครับเดี๋ยวผมบอกว่าเป็นไอ้โม่งได้ยังไง
คนนี้หล่อๆเห็นไหมครับใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยกล้องซูมเลยนะครับ
หน้าตาหล่อมากนะครับ
กรกฎาคมปีหกหนึ่งดอยมีหนังสือฉบับที่หนึ่ง
ถึงวิษณุเรื่องความเห็นเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาท
ทั้งทั้งที่เรายังไม่แพ้คดีเรายังอุทธรณ์ยังต่อสู้ได้
นี่ เราไม่ควรยื่นนะ เราควรจะยื่นหรือเปล่า
พูดจาหวานล้อมแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะมันควรจะยื่นเหรอโอกาสเราแพ้มีนะ
โอ้โหข้าราชการที่อยู่ในอำนาจที่ท่านสั่งการได้เนี่ย
ขาสั่นเลยครับหน้าซีดเลยครับหัวหดหมดเลยครับ
นี่แหละครับคือพฤติกรรมของผู้มีอำนาจในบ้านนี้เมืองนี้
นะ นะดูสิครับนายดอนอ้างไทยจำเป็นต้องพิจารณาปรับปรุงนะฮะ
พูดเกินนี่ไงล่ะครับ ล้างคุกรอไปแล้ว
นะ เนี่ย ความจริงข้อพิพาทต่างประเทศเป็นเรื่องปกติ
ไม่ใช่นะแล้วก็ไม่มีหรือมีเรื่องนี้เรื่องเดียว
ที่แท้มันมีหลายเรื่องเราก็ยังตะแบงยังผ่านไปได้
แต่เรื่องนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะเราแพ้นะ เราต้องทำให้ดีนะ
ประเทศไทยเสียหายนะ นี่นะครับวันนี้นะผมละเว้นหลายท่านนะครับ
ที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะครับ ที่จริงข้อมูลผมเยอะเลย
ตายกันเป็นหมู่เลยนะฮะผมละเว้นหลายท่าน ต่อเลยครับ
ผมมีชาร์ตแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ แผ่นนะฮะท่านประธาน
อย่าตกใจนะครับ แต่ว่ามันทุกแผ่นเลยครับ
จับโกหกคำโต ดับเบิลยู ที โอ เขาว่าไงครับท่านประธานครับ

ท่านสราญวุฒินะครับผมจำแต่ชื่อเดิม
ท่านสลันวุฒิครับมีผู้ประท้วง

ผมขอน้ำได้ไหมครับขณะที่เขาประท้วง
เชิญครับ ครับกลับเรียนท่านประธานครับ

เขาปีตั้งแต่สมัย นานมาแล้วนะครับ
เอาเวลาที่เวลานี้นะครับ
ทางการทำงานของท่านรัฐมนตรีนะครับ
ไม่ใช่เอาสมัยโบราณมานะครับ
เรื่องนี้ฉายไปแล้วหลายรอบ
และคนที่เคยอภิปราย ก็เคยไปขอขมา

ก็ขอให้ผู้อภิปรายอภิปรายให้อยู่ในประเด็น
กับการที่อภิปรายนอกประเด็นมากแล้วครับ

เดี๋ยวสิครับ ผมวินิจฉัยก่อนนะครับก็
ผมก็ฟังโดยตลอดนะครับ
ที่จริงแล้วเนื้อหาสาระมันก็ มันก็เกี่ยวยง
กับการที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจท่าน นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
แต่ก็อยากให้ท่านสรัญยุทธเอ่อ สรัญวุฒิเนี่ยนะครับ
ได้ได้นำเข้าสู่เนื้อหาที่มันที่มันเป็นปัจจุบัน นะครับ
ว่ามันเกิดความเสียหายกับชาติบ้านเมืองอย่างไรนะครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องพาดพิงแหละครับเพราะว่าเขาประท้วงท่านก็ต้องพูดถึงท่านอยู่ดี
ฉะนั้นท่านก็ ปรับกระบวนการการอภิปราย เพื่อที่จะไม่ให้เอาซ้ำซ้ำซากนะครับท่าน

ผมไม่ประท้วงตามที่ท่านประธานแนะนำ ด้วยความเคารพท่านประธาน
แต่ผมบอกว่าเรื่องนี้มันโยงกันจนถึงปัจจุบันคดียังไม่สิ้นสุดนะครับ
ณปีนี้ยังอยู่ในคดีด้วยเดี๋ยวท่านดู นะฮะ
และการโกงหรือว่าการคอร์รัปชันเนี่ยคดีไม่มีหมดอายุความนะครับ
รัฐบาลชุดเดิมไหม รัฐมนตรีชุดเดิมไหม
หน้าเดิมหมดเลยนะครับผมดูสิบครั้งก็หน้าเหมือนกันนะหน้าเก่าๆเลย นะฮะ ครับท่าน ท่านท่าน
ท่านสลันยุทธครับท่าน ท่านอภิปรายได้นะครับ
แต่ว่าก็ขอให้ รีบๆเข้าสู่ สถานะปัจจุบัน ให้ไวขึ้นหน่อย
เพราะว่า ผมก็รอฟังเพื่อนๆสมาชิกก็รอฟังอยู่นะครับเชิญครับอภิปรายต่อเลยครับ
ผมขอสรุปสั้นๆกับท่านประธานนะครับ นี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ถ้าผมไม่โยงที่มาที่ไปเนี่ยผมไม่ลากไปปีสี่สาม สี่สอง สามสี่ก็ดีแล้ว
ผมเริ่มตั้งแต่ปีห้าหกเห็นไหมครับ เรียกว่า shortcut ที่สุดแล้วท่านประธาน นะฮะ
ส่วนท่านที่จะมาประท้วงเนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคงตัดสินได้นะครับ
ว่ามีเหตุผลหรือไม่ ฟังไม่ได้เหรอครับความจริงประเทศไทยอะ
เราทำอะไรไว้อะมันก็ต้องเปิดโปงนี่คือสภาผู้แทนอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ท่านสรัญวุฒิอภิปรายต่อแล้วนะครับเพราะว่า คือไม่ได้ห้ามท่านในการที่จะย้อนนะครับ
ในการที่จะย้อนแต่ว่าเอาพอประมาณไงครับท่านเชิญเชิญครับอภิปรายต่อเลยนะครับ
เอาละผมไม่เถียงท่านประธานแล้วที่จริงมีเรื่องจะต้องเถียงต่อนะแต่เพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
แต่ในดอนนะเอาไปอ้างนะว่าเป็นกฎหมายไทยที่ทำผิดข้อตกลงนะครับ
ชัดๆไม่ใช่นายดอนคนเดียวนะ และแก๊ง และแก๊งนายดอนด้วยนะครับที่ใหญ่กว่านายดอนอีก
เห็นไหมฮะรายละเอียดผมไม่พูดนะครับเพราะว่าถ้าอ่านเนี่ยเสียเวลา ต่อเลยครับ
ผมเคารพท่านประธานนะเห็นไหมฮะย่อเวลาเลย
ดูสิครับ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศเอ้ย ดูชาร์ตนี้นะครับสื่อมวลชนซูมให้ดูนะครับ
มาตรายี่สิบเจ็ดนะครับที่ว่าลักลอบนำเข้านะครับสูตรค่าปรับเดิมสี่เท่านะครับ
บวกค่าของบวกอากร มันจึงเป็น แปดหมื่นสี่พัน ล้าน แต่ไม่ได้ แปดหมื่น กว่าล้าน
สงสารบุหรี่ต่างประเทศที่โกงประเทศไทย ประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธนาใจดีนะ
ไม่ได้เราต้องแก้มาตรายี่สิบเจ็ดนี่ไงสูตรค่าปรับออกมาแล้ว
จากสองมาตรารวมกันนะครับเอามาแยกแล้วก็บอกว่า
ให้ลงโทษเฉพาะกรณีช่ออากร ค่าปรับก็เลยเหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านคนไทยทั้งประเทศ
เอ้ย ผมสงสารประเทศไทยจังเลย นะครับ ต่อ
มีนาเอ่อเจ็ดมีนาหกสอง ดอนมีหนังสือฉบับที่สองนี่นี่นี่นี่ดอนตอนหนึ่งดอนสองนะครับ
มีดอนสองนะครับ นะผมไม่ต้องบอกเลขที่นะครับถึงนายวิษณุเครืองาม นะครับ
เรื่องการระงับข้อพิพาทไทยกับฟิลิปกับฟิลิปปินส์ ที่ ฟิลิปมอริส
ขอให้อัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้องกลับมาพิจารณาใหม่
ผมยังไม่อยากแตะอัยการนะมีที่มาที่ไปยังไงข้ามให้เลย
นะ แล้วก็ไปอ้างว่าเอ้ยเอาที่อัยการเคยสั่งไม่ฟ้องอะ
กลับไม่ไม่ฟ้องสิเพราะฉันจะช่วยเขาเรื่องคุกไง
ความจริงคืออันนี้ นะครับหนังสือฉบับนี้มีคนผิดสองคน
ผิดยังไงครับนายดอนทำถึงนายวิษณุเครืองาม วิษณุเครืองามกระโดดรับทันทีเลย กอดแน่นเลยไม่ปล่อยเลยติดคุกทั้งคู่ นี่ไง
แน่นเลยเดี๋ยวเถียงมานะฮะครั้งนี้ก็บอกว่าหมองูเนี่ยมันตายเพราะงูได้นะ นี่คืองูที่มันกัดหมอหมองูตายต่อเลยครับ
ต่างชาตินะครับ ดอนแทรกแซงอย่างไรเพื่อช่วยใคร

กระทรวงต่างประเทศให้สถานทูตไทยในสหรัฐรับข้อมูล
ฟิลิปมอริสให้ไทยถอนฟ้อง

คุณทำเกินไปหรือเปล่าเนี่ย

คุณเป็นทนายของต่างประเทศหรือคุณเป็นตัวแทนเขา
ทำไมรักษาผลประโยชน์ต่างประเทศยิ่งกว่าประโยชน์ของประเทศไทย

เพราะผมไล่บี้คุณแน่เอกสารผมเตรียมมาครบเลย

กฎหมายที่บอกว่าใครที่ทำหน้าที่นี้
ต้องคุ้มครองส่งเสริมและดูแลสิทธิ์และผลประโยชน์
อันชอบธรรมของคนไทยในต่างประเทศ
ตลอดจนให้บริการแก่ประชาชนด้านกรมศุลกากร
ดอนวิศนุทำตรงข้าม หรือไม่
ที่จริงฟันธงแล้วก็ทำตรงข้ามครับ
นี่คือดอนวิษณุทำนะฮะต่อเลยครับ
เปิดหน้ากากทนายหน้าหอ ช่วยฟิลิปมอริสเปิดโปงแผนดอน
สมรู้ร่วมคิดพยายามให้หน่วยงานช่วยฟิลิปมอริส
แฉหนังสือดอนฉบับสองทำหน้าที่เจจาฐานะตัวแทนฟิลิปมอริสอย่างไร

ฟิลิปมอริสเขาอยากได้อะไรนี่นายดอนมาบอกหมดเลย
เขาเสนอผลตอบแทนให้ไทยโดยจ่ายเงินสนับสนุนนะครับ
ให้กับยาสูบ นะเพื่อยาสูบจะได้แก้ไขบุหรี่ที่ลักลอบ
และจะมี จะร่วมมือปฏิบัติตามกฎหมายต่างๆ
โดยไม่คัดค้าน น่าเชื่อถือเหรอครับแบบนี้
เห็นไหมครับนายดอนรับมาเต็มๆเลยนะครับ
ฟิลิปมอริสนะฮะ ผู้อ้างว่าสามารถจะขอให้รัฐมนตรีพาณิชย์สหรัฐช่วยเจรจา
แต่ทำไม่ได้ ไอ้นี่มันขู่ประเทศไทยนะ
เฮ้ยนี่ถ้าคุณไม่ช่วยผมนะเดี๋ยวผมจะเรียกรัฐมนตรีต่างประเทศนะ
ของอเมริกาเนี่ย มาเคลียร์นะโอ้โหแกล้งกลัวหัวหดเลย
มันทำไม่ได้หรอกครับ ถึงมันมาเคลียร์เราก็ไม่ยอม
นี่มันเป็นอธิปไตยของเรานะครับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศฟังนะครับ
มันทำไม่ได้แต่ดันทุลังทำนะครับ
และ และและและดูนะครับ
ดอนนะรับคำขู่นะมากดหัวเจ้าหน้าที่ไทย
รับคำขู่นะครับไม่ใช่แกล้งไม่ใช่รับตั้งใจรับหรอก
แล้วก็ไม่ได้กลัวคำขู่หรอกแต่แกล้งตกใจกลัว
แกล้งตกใจกลัว เปิดรับข้อเสนอนะ
ต่างตอบแทนเพื่อแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
คุณทำได้ยังไงบอกให้ไปเปิดรับเฮ้ยเขาให้มาก็เอาเถอะหน้า
จะได้จบไปไม่ต้องไปขึ้นศาลไม่ต้องไปฟ้องศาล
นี่คือการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมนะครับ
บ่งชี้ว่ารัฐบาลไทยแก้กฎหมายมีการสมรู้ร่วมคิดนะ
กันเพื่อลดค่าปรับเพื่อประโยชน์แก่บริษัทบุหรี่ต่างชาติ นี่ไง
ได้อย่างชัดเจนเลยจากร่วมแสนล้านเหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้าน
เจ็บปวดมาก นะดอนรู้ว่าฟิลิปมอริสเขารู้ว่า
นะ พลายไปกระซิบบอกเขาว่าเฮ้ยเราแก้กฎหมายแล้ว
ไอ้แปดหมื่นกว่าล้านน่ะไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวจะเจอค่าปรับแค่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้าน
จิบจิบ จิบจิบ นะฮะ นี่ไงคือการสมรู้ร่วมคิด
เขาว่าอะไรเนี่ย ทำไมนายดอนเนี่ย แล้วก็ท่านนายกก็ดี
นายวิษณุเครืองามก็ดี ยอมทำถึงขนาดนี้
คนโบราณไทยเดิมเขาบอกว่า มีอะไรบางอย่างเนี่ย
ที่มันทำให้ผีโม้แป้งได้นะผมไม่ได้ว่าท่านนะเดี๋ยวจะมาฟ้องผมนะ
อะไรที่ทำให้ผีโม่แป้งได้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดเอง

ทีนี้ล่ะครับ ไอ้น้องเล็กสองคนพยายามแล้ว
แต่ว่ากลัวจะไม่ได้ผลด้วย ไอ้โม่งใหญ่โผล่หน้ามาแล้ว
นะใบเสร็จเลยไอ้โม่งใหญ่รับใบเสร็จเต็มๆก็คือ

นายกมีบัญชาหนังสือนะครับน.
สั่งรองเลขานายกให้หน่วยงาน
นะกระทรวงที่เกี่ยวข้องพิจารณาข้อเสนอของ บริษัทบุหรี่ต่างชาติที่โกงภาษี
โอ้โหนายกทั้งๆที่รู้ว่าเขาโกงภาษี
ให้พิจารณานะหาทางช่วยสั่งไปเลยนะ

เป็นการยอมให้คู่ความเข้ามา

มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหก วรรคสอง

ผู้เกี่ยวข้องห้ามลุกไปไหนนะครับ
ไอ้โม่งอยู่หรือเปล่าเนี่ย นะ
อ้อที่แท้เพราะเหตุนี้
ผมสงสัยทำไม ลากเลือกตั้งยาวจัง

เลือกตั้งเสร็จแล้วก็ไม่ยอมจัดตั้งรัฐบาล
เวลามันคาบเกี่ยวกันเลย
เดี๋ยวจะช่วยบริษัทบุหรี่ต่างชาติไม่ได้
ดูหน้าตาคนนี้สิครับหล่อไหมครับท่านดูหน้านะครับ

นี่ไงคือลากเลือกตั้งมีมาตรา
ยังเอื้อเจ้าสัวเอื้อบริต่างชาติ
ไม่สมบูรณ์ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด

กราบเรียนท่านประธานครับผมนายศิระเจนจาคะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ประท้วงท่านประธานประท้วงผู้อภิปรายว่า

หมิ่นเสียดสีตลอดเวลาทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานนะครับ
ไอ้คนที่ติดคุกเนี่ยผมว่าผู้อภิปราย
เสี่ยงติดคุกมากกว่าผู้โดนอภิปรายครับ
ขอขอให้ท่านประธานพิจารณาด้วยครับ
ครับก็ผมวินิจฉัยนะครับว่าท่าน
สลันวุฒิก็ยังอยู่ในประเด็นการอภิปราย

ส่วนคำพูด บุคลิกของท่านอาจจะแสดงออกแบบรุนแรงบ้างนะครับ
คำพูดคำจาอาจจะแรงๆไปหน่อย

ก็ปรับให้มันซอฟต์ๆลงนิดหนึ่งนะครับ
ผมผมไม่อยากให้มีการประท้วงกันมันเสียเวลา นะครับ
แต่ไม่ให้เนื้อหาสาระของท่านเสียหายนะครับ

ที่จริงผมรุนแรงกว่านี้ก็ได้นะนี่ผมลดแล้วนะ

ครับผม ขอบคุณครับเชิญอภิปรายต่อ นะครับ
ทนฟังไม่ได้อะพอเขาแฉความจริงอะ
นี่ครับใบสั่งไอ้โม่งใหญ่เข้าคุก
เรื่องผิดกฎหมายนะเจรจาฉันมิตร

ที่คนชื่อประยุทธ์จันโอชานะฮะ
มีบัญชาสั่งให้นางนิชานะฮะ
ฮิรันบูรณะ นะฮะนี่ไง
รองเลขานายกรัฐมนตรี บริหารงาน

กรมศุลกากร กรมสรรพสามิต
กรมสรรพากรสำนักอัยการสูงสุด

และกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
พิจารณาข้อเสนอบริษัทฟิลิปมอริสซี
เพื่อเสนอแนวทางดำเนินการยุติข้อพิพาท
อันฉันมิตรโอ้โหมันโกงภาษีเราขนาดนี้
ยังเป็นมิตรเหรอครับท่านนายก
นี่ไง นี่ไง เนี่ยหนังสือจากนายกนี่นะฮะ
ไม่ใช่แค่ใบเสร็จนะครับ แต่เป็นใบสั่งเข้าคุกนะครับ
ออกโดยรองเลขานายกครับ
นี่ไม่ใช่ใบเสร็จนะฮะเป็นใบสั่งเข้าคุกครับ

ไอ้โม่งใหญ่พยายามเกี้ยเสียให้พ้นคุกสองพฤษภาหกสอง

เกียร์เสียก็แล้ว ดึงก็แล้ว

นะยังไม่หมดความพยายามนะครับ
เพราะคุกคุกคุก ยังรอกันอยู่

สารสั่งปรับตามมาตรา สองสี่สาม พรบ.
ศุลกากรหกสิบนะฮะ ผมไม่อ่านนะครับ

ที่สุดเหลือค่าปรับจาก แปดหมื่นกว่าล้าน

สรุปจำเลยที่
ฟิลิปมอริสสั่งปรับแค่นี้

ยกฟ้องเพราะเห็นว่าเป็นแค่ลูกจ้าง

ก็ตัดสินถูกต้อง ก็ต้องยกให้เขาไป

แต่มันมีคน

ยังไม่พ้นคุกไง นี่ไง
เนติบริกรพยายามช่วยเลย

ผมเกิดมาจนปูนนี้นะครับ

โอ้โหแต่นี่กล้ามากเลยนะ

ไม่ด้วยเลขก็ต้องด้วยกลไม่ด้วยมนต์ต้องด้วยคาถา

สิบสี่ ศรีธนญชัยยังทำได้
นะครับ สีทำได้นะครับ
นี่ไง เห็นไหมครับ

คนที่หนึ่งเห็นไหมครับหน้าตาหล่อเลยนะครับ
ยิ้มนะครับวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นนะครับ

คนที่สองก็ท่านรองนายก

คนที่สามนะครับท่านดอน

คนที่สี่ก็คือไอ้โม่ง

ท่านแก้กฎหมายแก้อะไรก็แล้วแต่
แต่ภาษีแวดที่ชำระไม่ครบ
ต้องเก็บเพิ่มและความผิดทางอาญา

รวมกันแล้ว หนึ่งพันห้าสิบสอง ใบขน

ติดคุก เจ็ดพันสามร้อยหกสิบสี่ ปี เจ็ดพันสามร้อยหกสิบสี่

จะมีภาษีสรรพสามิตศุลกากร

ภาษีมูลค่าเพิ่มครับ

แต่ภาษีแวตไม่ได้ครับพี่น้อง

วิศนุดอนต้องติดคุก

ท่านอาจารย์เรืองไกรลีกิจวัฒนะ

อัยการสูงสุดไม่เอ่ยนามท่าน
ก็ช่วยเปิดข้อกฎหมายดูหมดแล้ว

เพราะผมรู้ว่าผมต้องสู้กับเนติบริกรที่ไม่ใช่ธรรมดา
ดังนั้นวันนี้สะใจแน่ครับพี่น้องครับ

ประกอบประมวลรัษฎากรมาตรา เก้าสิบทับสี่

ตามพระราชบัญญัติที่ระบุไว้

ตั้งแต่สามเดือนนะ

และต้องปรับตั้งแต่

การช่วยเหลือฟิลิปมอริสเนี่ย

ยังไม่สาแก่ใจมาข่มขืนครั้งที่สอง
คือจะช่วยไม่ให้ติดคุกด้วย

หลายเรื่องที่จริงจะแรงกว่านี้เยอะ

พังแบบพังถาวรเลยนะครับ
ที่ภาษาทางพระบอกว่าไปไม่กลับ

ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น

เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาทำยังไงกับบุหรี่ไทย

เป็นขบวนการโคตรโกงเลยนะครับ

โกงจนโรงงานยาสูบเจ๊งทั้งระบบ

โอ้โห ตั้งแต่เกษตรกรที่ปลูก
คนขายพนักงาน

เขารวมแล้วกว่าสองล้านชีวิตนะครับ

ที่สุดเข้าแผนประเคน

มาก เดี๋ยวหลักฐานแฉจะๆเลย

ฉากแรกของเผด็จการ

ผมแต่งตั้งพวกพ้องเข้า

ขณะนี้ข้าพเจ้ายึดอำนาจแล้ว

เราเห็นในสื่อ พลเอกวอแหวนนะครับผมขี้เกียจรำคาญโดนฟ้อง
เพื่อนนะฮะตั้งเพื่อนเลยนะครับเฮ้ยเอ็งไปดูยาสูบเว้ยเฮ้ย
มันมีอะไรน่าสนใจเยอะเว้ยไปดู นะ
เพื่อนทำยังไงต่อครับ
ก็ตั้งคนนางสาวดอ
นางสาวดอ ดอนี่ย่อมาจากอะไรครับ
ผมอยากจะบอกแต่ว่าขี้เกียจรำคาญโดนฟ้องนางสาวดอก็แล้วกัน
เอ้า จริงๆจะเป็นนางหรือนางสาวไม่รู้นะแต่เขียนว่านางสาวไว้ก่อนนะ
แล้วก็เสร็จแล้วพอสามเดือนจากนั้น
ก็เอาพลเอกวอเนี่ยกลับมายืนใกล้ๆตัวนายก

พลเอกสอ พลโทสอนะครับ
ให้เข้าไปเป็นประธาน คุมกิจการยาสูบ
โอ้โหมันเลยครับพี่น้องครับ
ทั้งพลเอกวอพลโทสอ
ใจตรงกันเลยครับ ชี้ไปเลยบอกว่าโอ้ยมีดอก
มีนางสาวดอคนนี้แหละครับ ใช้ได้
นางสาวดอนะครับไม่ใช่นายดอนะครับนางสาวดอ นะครับ
เสร็จแล้วอะไรครับการตั้งนางสาวดอนนะเนี่ยทั้งทั้งที่คุณสมบัติ
มีปัญหานะครับ นะไม่ได้เข้ากระบวนการสรรหาที่ถูกต้องเลยนะครับ
แต่ฉันมีอำนาจ กฎหมายคือกู
นี่ไงทำมาแล้วเดี๋ยวดูนะฮะหลักฐานแฉจะจะอันนี้ก็โดนฟ้องนะครับ
มีคดีติดตัวนะครับท่านเรืองไกรลีกิจวัฒนะได้ร่างไว้เรียบร้อยแล้ว
นะได้ร่างกันไว้เรียบร้อยแล้ว นะ
เสร็จแล้วนายดอทำไงรู้ไหมครับนางดอ
ต่อไปนี้ถ้าใครจะประมูลงานโรงงานยาสูบ
จะใช้เงินสี่สาห้าพันล้าน ต้องผ่านบริษัทหนึ่ง
ชื่อบริษัทอะไรครับ
อัพดอเด็ก ผมพูดหมดไม่ได้
บริษัทอัพนะครับดอเด็ก เออ
แล้วมีที่ไหนล่ะครับ โรงงานยาสูบของประเทศไทย
จะประมูลงานเนี่ยก็ต้องเปิดเสรีให้มีการประมูล
แต่ทุกอย่างเนี่ยเอื้อไปที่บริษัทอัพดอเด็กหมดเลย
เพราะว่านางดอนี่เป็นคนเอาบริษัทอัพดอเด็ก
และบริษัทอัพดอเด็กนั้น มีคนชื่อปีชา
โอ้โหไอ้หมอนี่ไม่ธรรมดาเว้ย เกี่ยวข้องกับกระบวนการค้าอาวุธอะไรด้วยนะ
ไอ้ปีชาคนนี้ไม่ใช่ปีชาหวยหวยนะฮะไม่ใช่ถูกหวยนะแล้วเป็นเรื่องเป็นราว
คนละปีชานะ แปลกมากนะคนชื่อปีชามีสิบสองคนในประเทศ
นามสกุลเดียวกัน ผมค้นแทบตายเลย นะครับ นี่ไง
เอาละเปิดหน้าต่อไปนี่ไงงบที่เขาใช้ประมูลเนี่ยนะ
ล้านบาทปู้ยี่ปู้ยำกันให้พอ
ท่านประยุทธ์รู้เห็นตั้งใจชักใยนะ
กล้าฝืนกฎหมายล็อกสเปคโดยแก้ไขคุณสมบัติผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่ง
ผอ.ยาสูบ หลักฐานมันมัดแน่นครับท่านหนีไม่พ้นครับ
หนีไม่พ้นเลยครับ พลเอกวอเป็นประธานผู้อำนวยการโรงงานยาสูบ
นะแล้วก็เป็นใครนะผมไม่บอก
แต่งตั้งคนนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยนางนางดอนี่แหละครับ
ให้มาเป็นกรรมการอำนวยการหนึ่งกรกฎาคมห้าเจ็ด
รักษาการแทนผอ.ยาสูบ สิบแปด สิงหาคมนะครับ
ถึง สาม กันยา ห้าแปด ประมาณหนึ่งปีพอดีพอดี
เงื่อนไขเข้าเงื่อนไข สองหนึ่งสาม
จากนั้นได้รับตำแหน่งเป็นผอ.ยาสูบ สามพฤศจิกาห้าแปด
ไปเช็คดีๆนะครับนางดอนี่มีความสัมพันธ์กับใครอย่างใกล้ชิดนะครับ
เช็คให้ดี นะโอ้โหสงสารประเทศไทยจังเลย
นี่ผมเสียดายนะท่านนายกไม่อยู่ฟังเลยเหรอ
ผมเสียดายจังเลยทนฟังไม่ได้เลยเหรอหลบเลยเหรอครับ

ผมอยากให้ท่านมาเห็นจัดจะผมอยากเห็นสีหน้าท่านตอนผมอภิปราย
ประยุทธ์รู้เห็นตั้งใจชักใยผอ.ยาสูบ นะแต่เอาตัวรอดโอ้โหฉลาดเว้ย
รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็น เรียกว่า เกิดอะไรขึ้นครับ
แก้มสิบหกนะครับให้รัฐมนตรีคลังรักษาการตามพรบจึงต้องรับโทษแทนนายก
เอาละสิรัฐมนตรีคลังอะที่เพิ่งหมดที่เพิ่งย้ายไปเนี่ยที่เพิ่งเปลี่ยนไปเนี่ย
เขาทำผิดเป็นกระบวนการเลยนะครับ นะ
เว้นแต่เป็นผู้บริหารซึ่งเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
แต่ตั้งได้เพราะอำนาจกูคือกฎหมายกูจะตั้งอะ ตอนนั้นไม่มีใครกล้าหือกูเนี่ย
มาตราสี่สิบสี่กูก็มี เห็นไหมครับ
มูลค่า สองพัน นะเขาเรียกว่า งบเดิมนะฮะรายผลิตนะ สองพันเก้าสิบหก ล้าน นะครับ
นะงบที่ใช้จริงปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับ ทำไปทำมายาสูบเสียหายหกร้อยสามสิบล้าน
ไม่รวมจุดๆๆนะครับ จุดๆๆพี่น้องเข้าใจใช่ไหมครับมันคืออะไรไม่รวม
โอ้โหเอาสัญญาที่สองนะนี่ผมยกตัวอย่างแค่สองสัญญานะมีอีกหลายสัญญาเลย
อันนี้ก็จิ๊บจิ๊บนะครับร้อยสิบห้าล้าน ไม่รวมอย่างอื่นด้วยนะ
เดี๋ยวจะบอกให้ว่าโอ้มันสนุกตรงไหนนะ เอางบ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านมาผลาญอย่างไร
ประมูลงานโรงงานยาสูบที่พวกพ้องได้งาน นะนี่ไงสามสัญญาท่านดูนะครับ
ยังมีอีกหลายสัญญานะครับ นี่ไงฮะบริษัทพวกพ้องมีปัญหาส่งมอบงานล่าช้า
กว่าสิบเดือน ได้ดำเนินคดีไหม มีค่าปรับไหม
ทำให้โรงงานยาสูบเสียหายเครื่องจักรเดินไม่ได้
การติดตั้งเครื่องจักรการสั่งซื้อเป็นปัญหาหมดเพราะเอาคนไม่เป็นมาบริหาร
แต่ไม่เป็นไม่เป็นไรเพราะคนนี้ถูกใจกูกูสั่งได้พวกกู
นี่ไง นางดอก็เลยออกฤทธิ์เลย เห็นไหมครับ
ไม่สามารถเดินเครื่องจักรได้ทั้งระบบยาสูบเสียหายเป็นผลให้บริษัทอื่นส่งมอบงานไม่ได้
เพราะอะไรครับ มีบริษัทอื่นมาประมูลควบนะแต่ว่าไองานจิ๊บจอยให้บริษัทอื่นทำ
แต่ใน ที โอ อาร์ ระบุว่าไงครับ ต้องส่งมอบพร้อมกัน
แล้วไอ้บริษัทที่นายปรีชาเนี่ยหรือว่าไอ้อัพดอเด็กเนี่ย
มันส่งมอบไม่ได้ล่าช้าคนอื่นก็ล่าช้าหมดทำให้เขาฟ้องยาสูบ
ความเสียหายเกิดขึ้นสองชั้นเลยเห็นไหมครับ
ผลิตไม่ได้ ยังโดนเอกชนฟ้องอีก
ใครรับผิดชอบครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อำนาจอยู่ที่กู
ดูนะครับ เอา ต่อ
พี่น้องเอ้ยผมเห็นภาพนี้แล้วผมสงสารประเทศไทยจังเลย
มีคทาชายท่านหนึ่งเนี่ยดูที่หน้าตาหล่อมากเลย
กำลังมอบรางวัลเนี่ย ให้กับนางดอเนี่ย
นางดอเนี่ยอันนี้เป็นภาพข่าวนะครับ เป็นภาพข่าว
นะดูนะครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เหลือเชื่อเลยครับเสียหายขนาดนี้นะฮะ
ทำลายโรงงานยาสูบยับเยินขนาดนี้นะครับ
โอ้โห อะไรครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ให้รับรางวัลนะครับโอ้โหเป็นรางวัลดีเด่นนะครับ
นี่นะครับนี่ไงมอบรางวัลนะรัฐวิสาหกิจดีเด่น
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้แนวคิด
ขออนุญาตผมไม่ไม่อยากอ่าน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในงานพร้อมทั้งมอบรางวัล
โอ้โหตั้งมากับมือเลย
รางวัลนี้ต้องเป็นรางวัลทำไงโรงงานยาสูบเจ๊งเนี่ยถึงจะถูก
แต่ดันทุลังมอบรางวัลหน้าบานเป็นกระด้งเลย

ทั้งทั้งที่เป็นคนทำให้โรงงานยาสูบเจ๊งเจ๊งเจ๊ง
เห็นไหมครับ เจ็บปวดนะฮะคนไทยทั้งประเทศ
เอาต่อเลยครับ น้องไหวไหมไม่ไหวเปลี่ยนคนนะสงสารจังเลย
กลับไปมือไม้นี่ต้องไปนวดเลย อันนี้ต้องนอนอย่างนี้
โครงสร้างภาษีสูบเลือดทำลายบุหรี่ไทยเอื้อบุหรี่ต่างชาติ
นี่ฝีมือนางดอ ไม่ใช่นางดอคนเดียวมีอำนาจนะ
ใหญ่กว่านางดอก็บอกว่าไปจัดการเถอะเขาอยากได้อะไรให้เขาเลย
ช่วยเขาเลยนะ เพราะว่าเขาจะได้มาทำลายบุหรี่ไทย
คิดได้ยังไงครับดูสิครับ
กฎกระทรวงนะกำหนดให้พิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต
ฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบกำหนดอัตราเก็บภาษีสูตรใหม่
ตามมูลค่าโดยแบ่งเป็นสองระดับ
บุหรี่ที่ราคาขายปลีกแนะนำไม่เกินซองละหกสิบบาท
จะถูกเก็บภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยมาแล้วพี่น้อง
บุหรี่ที่มีราคาขายปลีกนะแนะนำเกินซองละหกสิบบาท
ถูกเก็บภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์

นางดอและผู้เกี่ยวข้อง ดันทุลังนะครับ
ตั้งราคาบุหรี่ไทยให้เกินขายปลีกเกินหกสิบบาท

พอตั้ง หกสิบสาม บาทปั๊บต้องไปคูณฐานภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์
พี่น้องคนไทยทั้งประเทศที่เคยสูบบุหรี่ไทย
ที่ช่วยชาวไร่ยาสูบอะ

แก๊งนี้แหละครับนี่แหละแก๊งทำลายโรงงานยาสูบ
และอุตสาหกรรมยาสูบไทยทั้งเราจึงต้องเจ๊ง

และลดลงไปเรื่อยๆตามลำดับ

ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มขึ้นอีกต่อไป
มันโงหัวไม่ขึ้นมันเจ๊ง กูเหยียบไว้นี่ไง
ไปเร็วๆรีบมาทำเลย นี่ไงสงสารประเทศไทยจังเลย
ต่อ พี่น้องครับดูภาพที่สลดใจเลยครับ
ม็อบร้องนะขอเลื่อนการขึ้นภาษียาสูบได้ไหม
เพราะขึ้นภาษีแบบนี้ยาสูบไทยเจ๊ง เจ๊งเจ๊ง

ผมอยากเห็นพวกท่านเนี่ยที่มีอำนาจน้ำตานองหน้าแบบนี้จังเลย
อยากเห็นจังเลยผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็อยากเห็นเหมือนผม
ชาวไร่ยาสูบบุกคลัง เลื่อนขึ้นภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไง
เฮ้ยบุกมาก็ไม่สน ไม่สนเพราะฉันมีอำนาจ
มีปัญหาไหม พวกแกก็ไปตกระกำลำบากต่อไป
นี่ไงเอาอย่าเพิ่งไปสิยังไม่จบอะ
ภาพสะเทือนใจอย่าเพิ่งรีบเก็บเลยส่งคนไปเจรจาโอ้โหช่วยกันใหญ่เลย
ไม่สนใจเลยว่าเกษตรกรชาวไร่และผู้ค้าบุหรี่ไทย เจ๊งทั้งระบบเลย
ล้านคนกว่าสองล้านชีวิตนะครับ ต่อ
ดูนะครับ ผมตำหนิพวกท่านได้ ผมก็สอนมวยพวกท่านได้
ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะ ผมจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนี้หมดเลย
และจะเอาบุหรี่ไทยกลับมายิ่งใหญ่
ที่เขาเรียกว่านโยบาย Thailand First
เห็นไหมครับ นี่ไงใช้หลักการ arm's length นะ principle
ใช้ภาษาอังกฤษเลย ให้ความเป็นธรรมกับโรงงานยาสูบยึดหลักการเท่าเทียมกัน
คือสแตมไม่เขาเรียกว่าอะไรครับ เท่าเทียมกันคืนสแตมไม่ได้
ยาสูบไทยไม่เคยขอคืนสแตมป์ไทยแต่ยาสูบต่างประเทศ คืนสแตมป์ได้เว้ย
พี่น้องเอ้ยอย่างนี้มันเสียเปรียบเสียเปรียบ
เลิกนะมอบอำนาจให้ศุลกากรจัดเก็บกรณี ไม่มีอากรชำระ
ซื้อสแตมยาสูบด้วยเงินสดติดสแตมในประเทศตรวจสอบได้
นี่ไง โอ้ยไปติดอากรต่างประเทศเลยครับ บินหายเลย
ติดในประเทศตรวจสอบได้ไม่เอาให้เขาไปติดต่างประเทศเลย
ฉันจะเอื้อเขาอะมีอะไรไหม ดีแล้วท่านนายกมาฟังด้วยนะครับ
ฉันจะเอื้อเขาเนี่ยให้ติดอากรต่างประเทศได้
เป็นไปได้ยังไงกรมศุลกากรสรรพากรพิจารณากรณีนำเข้าสำแดงเท็จต่ำ
เป็นเหตุให้ยอดชำระแวดต่ำ ปล่อยให้เขาสำแดงเท็จได้
และทำให้ชำระภาษีแวตต่ำ เสียเปรียบนี่ไง นะ
ถ้านายกไม่ทำนะถือว่าทำผิดมาตราหนึ่งห้า
อาจารย์เรืองไกรร่างร่างคำฟ้องไว้แล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะไปยื่นให้ประธาน นะ ครับ
ดูนะครับคราวนี้ เพื่อจะให้มันสมบูรณ์แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ทำยังไงครับ คราวนี้แก้เลยครับนะฮะ
กฎหมายเดิมเป็นพรบยาสูบ
แก้พรบยาสูบใหม่ นะครับ
ยกเลิกเลยนะครับก่อนยกเลิกท่านดูนะครับ
กรรมสิทธิ์ในที่ดินเป็น ที่ดินนะรัฐราชพัสดุนะกรมธนารักษ์
เป็นผู้ดูแล นะรัฐมนตรีคลังเป็นประธาน
วิธีพัฒนาที่ดินต้องปฏิบัติตามระเบียบครั้ง
เอกชนเข้ามาร่วมใช้ประโยชน์ใดๆไม่ได้นี่ระเบียบเดิม
ระเบียบเดิมเนี่ยมันเอื้อเจ้าสัวไม่ได้
โอ้โหท่านนี่มันสุดๆเลยนะผมอยากเกิดเป็นเจ้าสัวจังเลย
และมาในยุคนี้ด้วยนะสุดยอดจริงๆเลยท่านเอ้ย
เขาแปรรูปใหม่เป็นยังไงครับ
หนึ่ง ตั้งกรรมการยาสูบเป็นนิติบุคคลโอนทรัพย์สินจากพัสดุมาเป็นของกรรมของโรงงานยาสูบ
แล้วคนที่มีอำนาจคือใครครับ จากผังที่ผมชี้ให้เห็นไหมครับ
นี่ตั้งกันมาเป็นกระบวนการเลย นายกก็ตั้งนายวอ
แล้วก็ตั้งพลเอกพลพลโทสอ พลโทสอก็ตั้งนางดอ เห็นไหมครับ
นางดอมีอำนาจทุกอย่าง ผิดระเบียบการแต่งตั้งนางดอ
กูก็จะดันทุรังแต่งตั้งมีอะไรไหม
ตอนนั้นอำนาจอยู่ในมือมาตราสี่สิบสี่กูมีเมื่อไหร่จำเป็นกูจะใช้เดี๋ยว
นั้น นี่นายกฟังจะจะ
นะครับ โอนทรัพย์สินเสร็จแล้วไงครับ
เปิดให้เอกชนเข้ามาร่วมตั้งบริษัท
ใช้ประโยชน์ทรัพย์สินของกยศได้
นี่ไงเปิดประตูแล้ว

นี่ไง เห็นไหมครับ
โดยไม่ดูเลยครับว่าเขาจะเอาเชื้อ
นะไข้หวัดอะไรมาติดเรา
ทีนี้เสร็จในทุนเลยเสร็จเจ้าสัวเลยเอาดูต่อไป
หลังจากทำลายธุรกิจยาสูบแล้ว ก็อ้างว่านะเป็นประเด็นเพื่อสังคณยา
เพื่อให้เจ้าสัวฮุบที่ดินฮุบกิจการยาสูบพื้นที่ว่าง
บอกว่าเอาไปสร้างสวนสาธารณะโอ้ยมันมากเลยเดี๋ยวจะแฉให้ฟัง
ว่าเขาทำยังไง เขาเนียนมากเลยนะครับ
ผมยกตัวอย่างนะครับ พวกเจ้าสัวทั้งหลายแหล่
ที่ชอบบอกว่าโอ้ยยกพื้นที่ให้สร้างสวนสาธารณะ
คนไทยเผลอแป๊บเดียวมันขายเจ้าสัวด้วยกันนะขายนายทุนเลยนะ
เขาทำได้นะครับ ที่จริงกฎหมายไม่ได้นะ

ต้องยกให้หลวงจริงๆ แต่ประเทศไทยครับ
ทำได้ทุกอย่างประเทศกูมีประเทศกูมี นะ นี่ไง

กราบเรียนท่านประธานผ่านไปถึงท่านนายก ท่านนายกจำหน้าคนนี้ได้ดีนะ
ท่านไปมอบรางวัลดีเด่น นะ แล้ววันนี้นะเรื่องสำคัญ นะ
แผนเจ้าสัวฮุบที่โรงงานยาสูบ ฮุบกิจการยาสูบ อยู่ดีๆเจ้าสัวรายหนึ่งนะ
เจ้าสัวรายหนึ่ง บอกว่าร่วมมือกับยาสูบออกบุหรี่ตัวหนึ่ง
จะยึดตลาดนะทั้งตลาดไทยตลาดจีน นะครับ นะนี่ไง
เกิดขึ้นแล้วท่านไปเอาหนังสือเนี่ยนะ ฉบับนี้มาดูเลยนะฮะ
นี่เป็นตัวจริงที่มาจากประชาชาติธุรกิจ แล้วจะทำดิวตี้ฟรีนะ
เจ้าสัวคนนี้มีอำนาจใหญ่เหลือเกินน่ะ เขาสนิทกับใครเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง
แล้วพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะถึงบางอ้อ โอ้โหมันเอื้อกันขนาดนี้เชียวหรือ
ช่วยบุหรี่ต่างชาติไม่พอ ทำลายบุหรี่ไทยไม่พอ ยึดมันหมดเลย
ฮุบมันหมดเลยเพราะแก้ แปรรูปเรียบร้อยแล้ว
จากที่ต้องผ่านกระทรวงการคลังตอนนี้ไม่ต้องแล้วให้คณะกรรมการชุดนี้เนี่ย
นางดอนี่แหละมีอำนาจจัดการได้แล้วสั่งได้เลย เห็นไหมครับ

กรมธนารักษ์ลงนามในสัญญานะครับใบเสร็จนะครับ
ระยะที่หนึ่งที่สองที่สาม ผมไม่อ่านเสียเวลา
แต่มาดูช่องสีแดงนี้ มีระยะเวลาเหลือ ยี่สิบห้า
ปีนับแต่วันที่ก่อสร้างโรงแรม เสร็จแล้วนะฮะ
เนื่องจากไม่มีการก่อสร้างโรงแรมสัญญาจึงย่อมจะสิ้นสุดในวันที่
แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮ้ย ปีนี้ปีอะไรเนี่ย
พี่น้อง ปีนี้ปีอะไร หกสามอ้าวถ้าปีหกสามมันเหลือปีเดียวนี่
มันเลยโอ้โหเนติบริกรตะแบงเลยวันนั้นเนี่ย
อนุญาตที่เอ่ยนาม นะ ท่านไม่ได้โต้ตอบท่าน

สะใจแน่เลยครับในติบริกร นะ เราดูนะ
แล้วท่านไปอ้างบอกว่า โอ้ยยุ่งยุคท่านรัฐบาลเก่าเอาพูดไปเลยก็ได้นายกยิ่งลักษณ์ ไหนแหละครับ
อนุมัติหรือเปล่า แต่นี่ครม.ประยุทธ์อนุมัติ มันคนละเรื่อง
อย่าเพิ่งบอกว่าใครจะแพ้ใครจะชนะมันมีโอกาสน็อกกันได้
โอ้โหไปอ้างเลยเสียดายจังพี่น้องคนไทยได้ยินแล้วนะ
อ้างว่าโอ๊ยตั้งแต่รัฐบาลเก่ามันคนละเรื่อง
ครม.ยังไม่ได้อนุมัติและตอนนั้นเหลือตั้งแปดปี
แต่ตอนนี้เหลือปีเดียว เหลือปีเดียว
ถ้าท่านปล่อยให้อายุของการเช่าเนี่ยหมดไป นะ จะเกิดอะไรขึ้นครับ
เนี่ยณวันที่เหลือเวลาเพียงหนึ่งปีนะณวันนี้นะเหลือปีเดียวนะ
ทำไมไม่เปรียบเทียบกับทางเลือกที่สามรอสัญญาหมดอายุ
ทางเลือกที่สามก็บอกว่าถ้าสัญญาหมดอายุ ให้เปิดประมูลใหม่
เปิดการแข่งขันเสรี โอ้โหมันไม่ใช่ได้แค่นี้หรอก
จิ๊บจ้อยเลยมันได้กว่าหลายเท่าเลย อย่าแกล้งโง่นะ
คนไทยเขาก็ไม่โง่เขาไม่ได้กินแกลบนะ ทำไมไม่ปล่อยให้มันหมดอายุ
โอ้ยกฎหมายกฤษฎีกาบอกว่าเราเลิกเขาไม่ได้นะ ไม่ได้
พี่น้องเอ้ยผมสงสารประเทศไทยจังเลย เจ็บปวดจริงๆ ทำได้ยังไงเนี่ย
นี่ไง ตอนนี้แผนที่จะฮุบที่เนี่ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอื้อกันสุดๆทำกันจนเจ๊ง
เตรียมฮุบทั้งที่ ฮุบกิจการบุหรี่ บังเอิญผมไปได้ยินมานะ
หมอดูเขาทำนายเจ้าสัวจอจานเนี่ย โอ้ยเจ้าสัวเนี่ย
จะยิ่งใหญ่นะถ้าทำทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ ผมก็ยังนึกว่าพูดเล่นๆ
แต่วันนี้มันเป็นจริงแล้ว เหล้าไม่พอเอาบุหรี่ด้วย นะฮะ
แผนฮุบโรงงานยาสูบประเทศไทย ธุรกิจยาสูบไทยหรือไม่
หรือไม่นะ หรือไม่แน่จริงฟ้องมานะผมบอกว่าหรือไม่นะ
พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเข้าใจใช่ไหมครับว่าหรือไม่แปลว่าอะไร
ดูนะครับสวนเห็นไหมครับ
พอศูนย์ประชุมสิริกิติ์ได้รับการต่ออายุปุ๊บ

ผังเมืองแถวนั้นมีการปรับใหม่
จากที่เคยสร้างตึกสูงได้ระดับหนึ่ง ยกขึ้นมาสูงได้อีกระดับหนึ่ง
แต่ด้วยอำนาจของผู้ที่มีอำนาจและระดับเจ้าสัว
เขาเปลี่ยนผังเมืองให้สร้างตึกสูงได้อย่างสบายสบาย
เดี๋ยวจะให้ดูว่าผลงานของเขาที่เปลี่ยนมาแล้วคืออะไร
นะและการที่จะสร้าง
ตึกสูงแล้วจะให้เด่นที่สุดในภูมิภาค
ใหญ่กว่าของที่ลอนดอนใหญ่กว่าที่อเมริกา หลายๆที่ ยิ่งกว่าเซ็นทรัลพาร์ค เป็นเมกะโปรเจกต์เลยใหญ่มากเลย
คืออะไรครับ ข้างบนนะฮะจะทำเป็นสวน

ให้เขาไปทำสวนสาธารณะ นะครับจะเรียกสวนอะไรก็สุดแล้วแต่
พี่น้องลองคิดดูสิครับว่าถ้ามีสวนสาธารณะใหญ่ๆ
มีตึกสูงรอบสวนสาธารณะ มีห้างสรรพสินค้าระดับหกดาว
โรงแรมระดับหกดาว หอประชุมอย่างใหญ่อย่างดี
แล้วถนนเส้นนั้นน่ะ ถ้าเทียบกับที่สิงคโปร์

ใครอยู่ตรงนั้นได้ถือว่าต้องเป็นอัครมหาเศรษฐีเท่านั้น

และเจ้าสัวจอจานยึดไว้หมดแล้วเดี๋ยวจะให้ดู
นี่ไง ทำเป็นสวนสาธารณะก่อนนะครับ
แผนขั้นที่หนึ่งนะครับ เอาเปิดต่อไป
ในนี้บอกว่าไม่ไม่จำกัดเวลาผมเนี่ย

ผมมีความจำเป็นนะถ้ากดเวลาผมเนี่ยเสียดายมากเลย
โครงการแสนล้านรอบศูนย์ประชุม
ท่านเห็นไหมครับกล้องซูมตรงนี้หน่อยนะครับ

เป็นห้างสรรพสินค้าเป็นอะไรต่าง

ที่กรุงเทพมหานครจะมาเชื่อมต่ออยู่ใต้ดินตรงนี้
โครงการนี้ยาสูบเนี่ยเขาเคยทำไว้
และผมเชื่อนะครับว่าไม่ลอดตาเจ้าสัวจอจานหรอกครับ
รับรองได้เลยครับว่าจะเกิดโครงการนี้ขึ้นมาได้แน่นอนเลย

รถไฟฟ้าทุกสายใต้ดินมาเชื่อมอยู่ตรงนี้
โรงแรมหรูหกดาวห้างสรรพสินค้าใหญ่

มีสวนที่ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าสวนลุมอีกนะครับ
พี่น้องเอ้ยใหญ่กว่าสวนลุมอีกนะครับ
มูลค่าตรงนั้นที่ต่ออายุศูนย์ประชุมศิริกิติ์ไป

ไม่มีใครหรอกที่จะไปสู้กับเจ้าสัวจอจานได้
ถ้ารัฐบาลชุดนี้เผด็จการยังมีอำนาจอยู่

แท่งแรกเลย ที่ย้ายจาก

ตอนนี้ เจ้าสัวจอจานสร้างตึกสูงแล้ว

มันไม่ได้นะลงทุนเยอะไม่ได้

เพื่อให้รัฐได้ค่าตอบแทนที่ต่ำที่สุด
เสร็จแล้วยังไงครับ ปรับผังเม

แผนเขาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะปรับผังเมืองดู

ปรากฏว่าปีห้าเจ็ดนะครับ

ปรับผังเมืองให้สร้างตึกสูงได้

มีการปรับผังเมืองอีกรอบหนึ่ง

โครงการวันแบงคอกใหญ่มากเลย
แล้วถนนคลองเตยทั้งสาย พอหมดอายุครับต่อไม่ได้ครับ
ผมมั่นใจว่าเจ้าสัว มั่นใจว่าเจ้าสัว
จะสามารถยึดถนนคลองเตยทั้งเส้นได้
แล้วก็จะเป็นอาณาจักรใหญ่เลย ของเจ้าสัวจอจาน
หรือไม่หรือไม่นะครับ เออ
นี่ไงท่านหลับตานึกภาพนะครับ
ตึกแท่งใหญ่ ตลาดหลักทรัพย์เดิมขึ้นมาแล้ว
ภายใต้มีสวนสาธารณะที่รัฐบาลลงทุนให้
โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดจริงๆ
ศูนย์ประชุมได้รับการต่อสัญญา ห้าสิบ ปี
แบบที่เรียกว่าสัญญาค่าโง่
แล้วก็ให้ผลตอบแทนรัฐที่ต่ำที่สุด

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออโธ่ปัญหาพวกนี้จิ๊บจ้อย จิ๊บจ้อยมากสำหรับเจ้าสัวจอจานรายนี้

ดูนะครับ จากนั้นต่อด้วย
วิ่งไปจากศูนย์ประชุมนะฮะ
จะไปเจอโครงการวันแบงคอกที่ตรงโรงเรียนเตรียมทหารเดิม

ต่อไปถนนเส้นนี้นะจะจะยิ่งใหญ่มากจะน่ากลัวมาก

เป็นล้านล้านยังไงเดี๋ยวผมจะแฉให้ดูต่อเลยครับ
นี่นะฮะภาพอันนี้มันโชว์ผังเลยนะครับ

จากวันแบงคอกนะครับไปที่
แม่มีเจตนาด้วยนะแต่ผมไม่อยากขยายความ

มันลิงก์กันหมดเลยทั้งระบบเลย
ใครจะยิ่งใหญ่เท่าเจ้าสัวได้ล่ะครับ

สามสี่ร้อยไร่ รวมแล้ว

เพื่อเอื้อเจ้าสัวรายนี้
ถ้าขายที่นะฮะเขาเรียกว่าพื้นที่บริการ
จะเช่าหรือจะขายเนี่ย ต่อหนึ่งตารางเมตรนะไม่ต่ำกว่าล้าน สอง
ล้านยังสบายๆเลยในทำเลแบบนั้น
เพราะนี่คือศูนย์กลางกรุงเทพใหม่
จะเกิดขึ้นที่นี่ ต่อเลยครับ
นี่ไง นี่ไง ศูนย์ประชุมโรงงานยาสูบ
ที่ดินแต่ละครั้งแต่ละแต่ละด้านเนี่ยโรงงานยาสูบ
จับตาดูนะครับต่อไปก็จะเป็นของเจ้าสัว จอจาน
ต่อไปนะครับ พี่น้องไม่ต้องเชื่อผมนะ ติดตามดูนะ ติดตามดู
ผมมั่นใจว่าเจ้าสัวจอจานเนี่ยเตรียมแล้วเตรียมแล้วหรือไม่
เข้าออกทำไมรู้ไหมครับทำไมเจ้าสัวจอจานจะได้รู้ไหมครับ
ถนนที่จะเข้าโรงงานยาสูบนะครับเป็นซอยเล็กๆทั้งสองด้านเลย
แต่ทางเข้าใหญ่สุดเนี่ยต้องผ่านศูนย์ประชุมสิริกิติ์
นั่นแปลว่าข้างในเนี่ยเสมือนเป็นที่ตาบอด
จะรอดได้อย่างไรครับรอดน้ำมือเจ้าสัวจอจานได้ยังไงเป็นที่ตาบอด
พี่น้องเอ้ย สงสารประเทศไทยจังเลย เปิดต่อไป
นี่ไง มูลค่าออกมาแล้วครับ มูลค่าออกมาแล้วครับ
ราคาที่ดินนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยทั้งโครงการเนี่ย
พัฒนาเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
ล้านล้านนี่อย่างต่ำนะไอ้นี่นี่อย่างต่ำนะเนี่ยนี่ไม่รวมทั้งหมดนะ
จุดสองแสนล้านเนี่ย ศูนย์การค้าสามชั้น ที่จอดรถสองชั้นเนี่ย
ประมาณ หกหมื่น คันนะในนี้ลงน้อยไปด้วย ห้าหมื่น
คิดดูสิครับรถมาจอดหกหมื่นคันตรงใจกลางตรงนั้นเลยอยู่ข้างล่างอะ
ผังนี่ผมโชคดีมากเลยนะไปค้นเจอในโรงงานยาสูบเดิม

เห็นไหมครับแต่ผมเชื่อว่าเจ้าสัวจอจานมีเรียบร้อยแล้ว
และรับรองได้เลยครับถ้าลงทุนขนาดนี้เป็นเมกะโปรเจกต์เลย
เห็นไหมห้างสรรพสินค้าจะใหญ่กว่ากรุงโตเกียวนะ
ใครเคยไปญี่ปุ่น นะห้องใต้ชั้นใต้ดินเป็นแบบนี้
ห้างสรรพสินค้าหมดเลย เห็นไหมฮะ
พื้นที่ สี่ร้อยสามสิบ ไร่ เห็นไหมครับ
นี่ไง มันใหญ่มากเลย เอาเปิดหน้าต่อไป
ประเคนเจ้าสัว นะ ตอบแทน ทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง ทางเลือกที่สาม
ที่เมื่อกี้บอกว่าปล่อยให้สัญญาหมด
อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศ

ทำไมท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานไปถึงนายกรัฐมนตรี

ถึงต้องประเคนเจ้าสัวกันถึงขนาดนั้น
ท่านช่วยบุหรี่ต่างประเทศ
โกงภาษีเป็นแสนล้านประชาชนคนไทยก็เจ็บปวดพอแล้ว
ท่านทำลายบุหรี่ไทยให้แพ้บุหรี่ต่างชาติ
เกษตรกรที่ปลูกใบยา
คนค้าบุหรี่ พนักงานโรงงาน
เดือดร้อนกันไปหมดเลยกว่าสองล้านชีวิตท่านทำได้ยังไง
แล้วท่านก็แก้ระเบียบ ให้ โรงงานยาสูบเนี่ย
แปรรูปใหม่ เพื่อให้ผู้บริหารมีอำนาจตัดสินใจ
แทนที่จะเข้าระบบราชการหรือกระทรวงการคลัง

แล้วคนที่เข้าไปนั่งทำก็เป็นลูกกระเป๋งของท่านเอง
แน่จริงเถียงมานะครับลูกกระเป๋งผมเอาหลักฐานมาแฉเลยนะครับ

ไปสร้างสวนสาธารณะอย่างดี
ใช้เงินร่วมพันล้านอะพันเศษๆถ้าผมจำไม่ผิด

ไปขอข้อมูลจากใครเนี่ยไม่ได้หมด

ก็เลยทำให้ข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันไม่นิ่ง

ก็เอื้อให้เจ้าสัวเนี่ยฮุบที่โรงงานยาสูบด้วยเลย

หมอดูทายไว้ว่าเจ้าสัวรายนี้จะรวยเพราะว่าอะไรครับ
จะรวยเพราะน้ำเมาแล้วก็บุหรี่
เหล้าบุหรี่บุหรี่เหล้าเหล้าบุหรี่บุหรี่เหล้า

จึงมีภาพที่ออกมาแถลงข่าวร่วมกับนางดอเด็ก

นะว่าจะร่วมกันทำบุหรี่

ถนนคลองเตยทั้งเส้นต่อจะต่อไปจะเป็นคลองเตย

ผมไม่ได้ว่าใครนะคลองเตยเจริญนะความเจริญจะเกิดขึ้นจากคลองเตย

เพราะมันยืดมันยาวไปถึงสามย่านเลย

ผมไม่สงสัยเลยทำไมเจ้าสัวยอมซื้อที่

คนอื่นขายกันไม่เกินร้อยกว่าสองร้อยล้าน

โอ้โหมันมากเลยเดี๋ยวท่านแฉมานะครับ

ที่ของท่านราคาไม่ถึง เจอของจริงแล้วครับ
เดี๋ยวเนติบริกรช่วยเขาด้วยนะเพราะคนเดียวเอาไม่อยู่นะ
ครับ ท่านดูนะครับ จดทะเบียนหนึ่งล้านบาท
ทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านนะแล้วก็ มีเงินสามารถไปซื้อที่หกร้อยล้าน นะ
เช็คไปเช็คมาปรากฏว่าไงครับ เป็นนอมินีของเจ้าสัวจอจาน
แต่ยิ่งกว่านั้นคืออะไรครับ ท่านเห็นไหมครับ คนนี้เป็นใครเนี่ย
ยกขึ้นมาให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นพราหมณ์ พราหมณ์ตั้งศาล
เป็นเจ้าของบริษัทด้วยนะครับ โอ้โหพราหมณ์เนี่ยนะ
เอาเงินหกร้อยล้านไปซื้อที่อะท่านท่านประธาน
คนไทยทั้งประเทศ เจอพราหมณ์ที่ไหนระวังนะครับ
เพราะเขาอาจจะเป็นเศรษฐีมีเงินห้าหกร้อยล้านมาซื้อที่นะ
ท่านต้องจ้างแพงหน่อยนะพราหมณ์แบบนี้ ต่อไปเลยครับ
เป็นการตั้งเร่งด่วนด้วยทุนจดทะเบียนเพียงหนึ่งล้าน
ผู้ถือหุ้นกรรมการบริษัทเป็นคนของเจ้าสัวและเป็นพราหมณ์
บางคนนะครับถือหุ้นเยอะเหมือนกันครับ แต่เป็นเจ้าของทาวน์เฮาส์
อยู่ทาวน์เฮาส์เล็กๆมีเงินหกร้อยล้านไปซื้อที่ครับท่านประธานครับ
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านนายกไม่รู้บ้างเลยหรือ
พฤษภาห้าหก ชำระนะค่าที่ดินหกร้อยล้าน
ทั้งที่ทุนจดทะเบียนมีแค่หนึ่งล้าน มนุษย์ธรรมดาใครจะทำได้
เห็นไหมครับ เงินมาจากไหนล่ะ รัฐยอมซื้อที่แพงตั้งสามเท่าตัว
เห็นไหมครับ สิบหก พฤษภาห้าหก เปลี่ยนผู้ถือหุ้นและจดทะเบียน
อยู่บนเกาะบริติช เกิดอะไรขึ้นครับเกาะนี้เป็นเกาะอะไรครับ
พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
เกาะนี้เขาไว้สำหรับฟอกเงิน ไว้สำหรับหลบเลี่ยงภาษี
พวกมิจฉาชีพทั้งหลายเนี่ยจะไปตั้งบริษัทที่นี่ทั้งสิ้น
คนดีๆคนบริสุทธิ์เนี่ย ผมไม่เห็นความจำเป็นต้องไปตั้งบริษัทอย่างนั้นเลย
ประเทศไทยเราศรีวิไลน่าตั้งจะตายทำไมไม่ตั้งเรา
ทำไมต้องไปใช้ที่บนเกาะท่านนายก เขาใช้บริษัทเนี่ย
ตั้งบนเกาะที่หลบเลี่ยงภาษีพวกมิจฉาชีพเขาใช้กัน
มาซื้อที่หกร้อยล้านของท่านท่านไม่เอะใจบ้างหรือท่านนายกครับ
ท่านไม่เอะใจบ้างหรือ ยี่สิบห้ามิถุนาเพิ่มทุนหกร้อยยี่สิบแปดล้าน นะ
แล้วตอนนี้ก็โผล่ขึ้นมาแล้ว
หลักฐานแฉมาจากสำนักข่าวหลายสำนักผมไม่เอ่ยชื่อ
เป็นบริษัทของเจ้าสัว โอละพ่อเลยนี่ไงเจ้าสัว
จะโอนไปยังไงก็เรือล่มในหนองทองไม่ไปไหนหรอกครับยังเป็นของเจ้าสัว
สุดท้ายกรรมการบริษัท Property ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแทนเจ้าสัว
ผมแปลกใจนะทำไมท่านนายกไม่รู้เรื่องเลยโอ้โหท่านเป็นถึงนายกไม่รู้เลยเหรอเอาต่อไป นี่ไงเกาะ
ท่านนายกคงน่าจะเคยไปแล้วมั้ง เกาะนี้
หรือไม่นะครับเดี๋ยวจะมาฟ้องผมนะฮะแค่ว่าเคยไปไหม
เราก็ พูดให้เกิดความเข้าใจว่านี่คือเกาะที่มิจฉาชีพไปฟอกเงิน
ทำไมต้องตั้งบริษัทตามหมู่เกาะ ซึ่งมิจฉาชีพนะธุรกิจสีเทา
เขาใช้ฟอกเงินโกงภาษีกัน ท่านทำนิติกรรมอำพรางเพื่อฟอกเงินหรือไม่
หรือไม่นะครับ หรือไม่
หรือเพื่ออำพรางโชว์ให้คนเห็นว่ามีเงินก้อนโตแบ่งให้ครอบครัวใช้
คนเริ่มสงสัยไปไกลเลยเอ๊ะมันที่ผืนนี้ยังเป็นของนายกอยู่หรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นนิติกรรมอำพรางบอกว่าอยู่ๆมีคนใจดีมาซื้อที่หกร้อยล้าน
แล้วก็เอาเงินแบ่งให้ครอบครัว แล้วเดี๋ยวครอบครัวจะไปซื้อของใหญ่ๆ
ใครตรวจสอบนี่ไงขายที่ให้เจ้าสัวได้เงินมาแล้วก็แบ่งให้ครอบครัว
เปิดเผยนะเปิดเผย

ปปชสงสัยที่แปลงนี้ที่แท้มีการซื้อขายประชาชนนะสงสัย
จริงหรือไม่ เพราะใช้ชื่อบริษัทนะเจ้าสัว
ที่แปลงนี้นะครับแล้วก็ใช้ชื่อบริษัทซื้อ

โคตรฉลาด โคตรฉลาดเลย
วันหนึ่งจะโอนกลับมาเป็นของท่านนายก ผมอุปมาอุปไมยนะครับ
แค่โอนหุ้นบริษัทมาเป็นชื่อนายประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่ผืนนี้ก็กลับมาเป็นของนายประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่ต้องเสียค่าภาษีสักบาทสักสตังค์สักแดง
สะใจไหมครับพี่น้องครับนี่คือการไปจดทะเบียนบนเกาะแก่งนี่ไง
ทั้งฟอกเงินทั้งซื้อขายที่ไม่เสียภาษี
โอ้ยนี่นี่นี่ ผมเจ็บปวดมากเลยครับ
ท่านชอบพูดว่าคนจนไม่เสียภาษี
แล้วท่านล่ะครับหลบเลี่ยงภาษีไหมเสียภาษีไหมวิธีแบบนี้
เอ้าต่อเดี๋ยวยังมีเรื่องสะใจกว่านี้อีก
เจ้าสัวยอมซื้อที่ราคาสูงถึงหกร้อยล้านมากกว่าราคาประเมิน
ท่านอย่ามาเถียงบอกว่าเอ้ยราคาจริงหกร้อยล้านแปดร้อยล้าน
ผมนั่งฟังท่านแล้วผมหมั่นไส้ชิบเป๋งเลย

นี่ที่ท่านดูนะครับ ผมชี้นี่นะ
พื้นที่สีเขียวครับเกษตรกรรม
ไปพัฒนาตึกสูงไปทำอะไรที่สร้างมูลค่าเพิ่ม

แล้วไปซื้อหกร้อยล้านได้ยังไง
เจ้าสัวยอมซื้อหกร้อยล้านได้ยังไง

เดี๋ยวผมหลักฐานมาแฉเอ้าดูต่อไป
นอกจากเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วพี่น้องครับ
ท่านเห็นไหมครับคนหล่อๆที่มีหนวดเนี่ยเห็นไหมครับ
ผมลงทุนไปถึงที่เลยนะครับ ไปดูเลย

มันลึกจากถนนประมาณสี่เมตร
ลึกสี่เมตร ที่อยู่ในพื้นที่อะไรครับ

อันนี้ศัพท์ของนักประเมินที่ดิน นะ
ลึก สามถึงสี่ เมตร แล้วก็เป็นป่ากก

ยืนอยู่บนถนนใหญ่กบไม่โผล่หัวเลย
วิธีการขายที่ที่เขาหลอกว่าที่ไม่ไม่ไม่ต่ำทำไงรู้ไหมครับ

แค่ครึ่งน่องเท่านั้นนะ แค่ครึ่งน่องนะพอลงไปปั๊บนี่จมหายเลย
ปรากฏว่าผมเจอมากับตัวเองในชีวิตเกิดอะไรขึ้นครับไปซื้อที่
เขาบอกชี้แค่ครึ่งน่องบังเอิญชาวบ้านจูงควายมาตัวหนึ่ง
และควายมันพัดตกลงไป โผล่มาเหลือแต่จมูกหายใจเนี่ยฟึดฟึดฟึดฟึดฟึดเลย
เนี่ยมันถึงจับได้ว่าโอ้โหที่มันลึกลึกขนาดเนี้ยสี่เมตรเนี่ย
อยู่ในพื้นที่สีเขียวเป็นที่ลุ่มลึกป่ากบ
แล้วนี่เวลาจะขึ้นมาผมต้องดึงมือนะ ช่วยด้วยช่วยดึงมือดึงมือหนูขึ้นมาด้วย
ดึงมือหนูขึ้นมาด้วยช่วยด้วยนี่ต้องดึงมือเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับ
แล้วที่ข้างๆนะเป็นบ่อปลา ตรงนี้บอกว่าไม่ใช่บ่อปลาไม่ใช่ครับ
ในนี้เขียนเลยนะครับ ห้ามจับปลาฝ่าฝืนมีคดีอาญา
ไม่ใช่บ่อปลาครับแต่ห้ามจับปลา นี่ไงแล้วผมไปชี้ตรงที่เลย
แน่จริงท่านนายกไปกับผมนะครับถ้าไม่ใช่เนี่ยเนี่ยที่ของท่านเลย
ที่ขายเจ้าสัวหกร้อยล้านเนี่ย โอ้โหใจดีจังเลย
ชาวบ้านเขาฝากผมมาถามนะครับเอาต่อไป
เอาละครับทีนี้เอาเข้าเรื่องแล้วครับ ในปีเดียวกันเนี่ยครับ
ที่ผืนนี้ขายไปตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ในปีเดียวกันนะฮะ
แต่ของท่านเนี่ยประเมินไปประเมินมานะสามสี่หมื่นบาท
อันนี้เขาขายแค่หมื่นสองสามสี่ เท่าตัวนี่ไงของจริงเลย ท่านประธานครับ
นะไม่จริงเถียงมานะครับราคาซื้อขายจริงปีห้าหก
ผมไปค้นมาแทบตายเลย มีอีกหลายชิ้นนะผมไม่อยากเสียเวลาสภาแห่งนี้

ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายศิระเจนจาคะ
สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐนะครับ
ขอประท้วงผู้อภิปรายนะครับ ข้อ หกสิบเก้า นะครับ
อภิปรายซ้ำซากแล้วมีผู้อภิปรายไปแล้วนะครับ
ก็ขอให้ท่านวินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ
สมมตินะประเด็นที่อภิปรายเนี่ยท่านยุทธพงศ์ได้อภิปรายไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วก็นายกก็ตอบไปครั้งหนึ่ง แต่ว่า
แต่ว่าผมคิดว่าแนะนำว่า กรณีที่มันเป็นประเด็นที่เราพูดซ้ำมาแล้ว
ผู้อภิปรายคนหลังเนี่ยอาจจะสรุปสั้นๆ

จะไม่ซ้ำกับของคุณยุทธพงศ์

ท่านยุทธพงศ์ได้เอาชาร์ตนี้มาโชว์ไหมว่า

ตอนนี้เฉลี่ย หมื่นห้า หมื่นแปด นี่มี
เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ สื่อมวลชนซูมไปเลยนะเอาเบอร์โทรศัพท์โทรไปขอซื้อเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวครับ สารวุฒิเดี๋ยวครับครับ
ท่านประธานครับผมประท้วงข้อสิบเก้าครับซ้ำซากครับไม่มีคำว่าซ้ำเสริมซ้ำเสริมครับ เขาว่า ของเขาเองนะครับ ก็เหมือน
ครับก็ ซ้ำซากครับท่านครับครับ ประเด็นประเด็นก็คือว่าถ้าเป็นกรณีซ้ำนะแนะนำท่านสราวุธนะครับ

แนะนำด้วยความหวังดี วันนั้นคุณยุทธพงศ์ไม่ได้เอาชาร์ตนี้มา
และไม่ได้บอกเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้เบอร์โทรเลยนะ

ท่าน ท่านประธานครับเชิญ เชิญต่อนะครับต่อครับ

พี่น้องเอ้ย

ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ฝากผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา

ตอนขายที่แปลงนี้นะครับ
เขายังไม่มีแผนตัดถนน

ผู้มีอำนาจคนขายที่ก็ดี

เขาสามารถตัดถนนให้ผ่านที่ได้

ที่เนี่ยถ้าเป็นเส้นตรงมาเนี่ยเขาวิ่งตรงมาตลอดนะฮะ

และท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา

มาผ่านหน้าที่เลยให้ผ่านหน้าที่เต็มๆ

แต่ไปโค้งหาที่ที่ท่านนายก
ขายให้เจ้าสัว ไปดูผังเลยนะครับ

ฝังจริง แน่จริงเถียงมานะครับ
ผังจริงนะครับ ผมเตรียมหลักฐานมาแล้ว

พฤติกรรมอำพรางซุกซ่อนเงินทางบัญชี

ฝากผมมายื่น นะ

กับท่านนายก ประยุทธ์จันทร์โอชา

ปรากฏว่าเจ้าสัวเนี่ยมีการลงบัญชีนะฮะ

ท่านเห็นตัวนี้ไหมครับ ลงบัญชีไม่ได้ ห้าล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบแปด บาท ลงบัญชีไม่ได้
ศัพท์ทางบัญชีนักบัญชีก็บอกว่าถ้าลงไม่ได้
มันแปลว่าเงินอันนี้อธิบายไม่ได้
เอ๊ะมันจะใช่ใต้โต๊ะหรือเปล่านะหรือไม่นะใต้โต๊ะหรือไม่นะ

ตั้งเจ็ดเดือนโผล่เงินนะ ที่นักบัญชีลงบัญชีไม่ได้
ซึ่งในกรณีนักบัญชีใช้สำหรับการจ่ายใต้โต๊ะ
ทำไมไม่สามารถลงบัญชีได้นี่ไงนักบัญชีก็ฝากมาถาม
คุณเรืองไกรเขาฝากมาถามตอบคุณเรืองไกรด้วยนะ
ตอบผ่านท่านประธานมาผ่านผมเลยเชิญนะ

ท่านนายกจะเถียงบอกว่าอืม
ที่ผืนนี้ไม่เกี่ยวนะครับที่จริงต้องกลับด้วยความเคารพนะ
คุณพ่อท่านได้เสียชีวิตไปแล้วผมก็ไม่พยายามจะก้าวล่วง
แต่ขอจะแตะเพื่อให้ความเข้าใจ นะครับ
ศาลเยาวชนและครอบครัวมีคำสั่งให้พลเอก
ประภัตรจันทร์โอชาเป็นคนไร้ความสามารถและให้อยู่ในความอนุบาลของ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้แปลว่าอะไรครับ
ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์จะต้องรับผิดชอบ
นะดูนะครับพลเอกประพัฒน์นะครับ
ปัด มาไม่ทราบรายละเอียดเลยที่เก้าแปลงหกร้อยล้านน่ะ
ให้กลุ่มบริษัทเสียเจริญน่ะเสียเจริญน่ะในนี้นะเป็นข่าวนะ
นี่หน้านี้ถอดข่าวไปเลยนะสำนักข่าวอิสลาไปฟ้องเลยนะครับ
สำนักข่าวอิสระ เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องไม่รู้นี่ไง
ศาลพิพากษาคุณพ่อก็พูดอยู่นี่ไงอธิบายชัดเลย
รูปถ่ายชัด นะสำนักข่าวอิสลาผมเชื่อว่า
สำนักข่าวนี้เขาไม่ธรรมดาและไม่โกหก หน้าต่อไป
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
บัญชีทรัพย์สินคุณประยุทธ์ แจ้งปปชนะครับว่า
มีเงินเข้ามาหกร้อยหกล้านห้าแสนบาท
เป็นเงินขายที่ดิน หกร้อย ล้าน
จ่ายเต็มจำนวนแต่ไม่เสียภาษี เอาละสิ เอาละสิ ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ ขอประท้วงครับ
เชิญนะครับ ครับ กราบเรียนท่านประธานสภา
ครับ ผมนายศิระเจนจาคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับขอขอประท้วงผู้อภิปรายนะครับข้อ หกสิบเก้า
ก็คืออภิปรายไปแล้วนะครับซ้ำจริงๆครับ
รอบแล้วนะครับก็ ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับครับ
เวลาครับ ฮะ ครับ ก็เป็นความจริงฮะ
เรื่องนี้ก็อภิปรายไปแล้วเป็นความจริง
แต่ว่าผมคิดว่าเมื่อผู้อภิปรายได้พูดไปเนี่ย
ประเดี๋ยวต้องเปิดนายกให้มีโอกาสได้ชี้แจงเต็มที่ฮะ
อันนี้คือปัญหาที่เราเจออยู่
เพราะว่า เรากำหนดเวลาให้ไปบริหาร
แต่ว่าผู้อภิปรายได้อภิปราย
แล้วก็เมื่ออภิปรายจบไปแล้ว
ก็ในสุดผู้อภิปรายต่อมาภายหลังก็อภิปรายอีก
ก็เลยมีการบ่นปรารภเรื่องเวลานะครับ
ว่าทำไมรัฐบาลตอบหลายครั้ง
นายกรัฐมนตรีได้มีโอกาสได้อธิบายอีกทีท่าน
พยายามเลี่ยงสิ่งที่ซ้ำนะครับเอาเรื่องใหม่ๆครับผม

ท่านนายก เข้าประเด็นหลีกเลี่ยงภาษีหรือไม่

ปีหกสิบนะ มีหนังสือถามไปถึง นะครับปปชเลยนะครับ
ถามไปถึงกรมกรมสรรพากรแบะแบะ แบะเลยนะครับ
ปีหกสามปรากฏว่าผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณร่วมกับท่านเรืองไกร
นั่งติดกันเลย ถามอธิบดีกรมศุลกากรคนปัจจุบันนี้แหละครับ
ขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่าน แบะแบะ ตอบไม่ได้
จนป่านนี้ก็ยังตอบไม่ได้ นะครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ดูต่อไปนะครับผมจะไปเร็ว ครับ

คนไทยนะท่านชอบอ้างว่าโอ๊ยคนจนไม่ได้เสียภาษี
ตัวท่านเองเนี่ยเป็นตัวอย่างหรือเปล่าท่านเป็นถึงนายกรัฐมนตรี

กราบเรียนท่านประธานนะครับ นี่ไงฮะ
นี่ไง บริษัท Property หกเก้า ยื่นงบดุลปี ห้าหก แสดงมูลค่าซื้อที่ หกร้อยยี่สิบสาม ล้าน
แต่สัญญาซื้อขายเนี่ยครับ ระบุว่าหกร้อยล้าน
อ้าวทำยังไงฮะเขาเป็นลูกบริษัทเขาต้องลงบัญชี
เห็นไหมครับความจริงมันจึงปรากฏ เห็นไหมครับ
เนี่ยมันเกิดส่วนต่างยี่สิบสามล้านมาจากไหนเป็นค่าอะไร นะครับ
นี่ไงผมจะไม่ลงรายละเอียดเสียเสียเสียดายเวลา
แต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยนะมันมีค่าภาษีที่ท่านนายกต้องจ่าย
ในช่วงนั้นนะสิบหกล้านนะหนึ่งแสน เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบบาท
แต่ท่านไม่ได้จ่ายคืออะไรหรือไม่
อ่าต่อ นะเดี๋ยวดูนะครับ

ไม่ซ้ำเลยนะครับไม่มีใครพูดถึงประเด็นภาษีเลยนะครับ
สูตรคำนวณภาษี สิบหก ล้านมาจากอาจารย์เรืองไกร
มือกฎหมายมือภาษีมือนักบัญชี

ค่าใช้จ่ายเหมานะได้ห้าสิบ
หักค่าใช้จ่ายเหมาได้จากมูลค่าขายที่ดิน
พี่น้องประชาชนอย่าตกใจฟังง่ายๆผ่านง่ายๆสบายๆ

นะ เงิน สิบแปดล้านหกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คูณด้วยห้า

ล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย หารสิบปี

หลังคำนวณภาษีตามขั้นบันได
ค่าซื้อแล้วคูณกลับด้วยสิบ
จะได้ภาษีรวมทั้งสิ้น

ท่านนายกครับต้องตอบด้วยนะครับ

จ่ายภาษีหรือไม่นั้นเนี่ย

ว่าถ้าท่านยังไม่จ่ายท่านต้องรีบไป

ช่วยเจ้าสัวหรือตัวท่านเองผมไม่ทราบ

ก่อนจะขายที่นะครับทำไงทราบไหมครับ

คนที่ไม่รู้เรื่องนะถ้ามีที่แปลงใหญ่นะ
ขายมันทั้งแปลงใหญ่เลย หกร้อย

ตรงไปตรงมาแต่อันนี้ไม่ใช่ครับ
ซอยเป็นเก้าแปลงก่อนครับ
พอซอยปุ๊บเนี่ยวิธีคิดภาษี

นี่ไงแบ่งโฉนดนี่ไงลดภาษี

วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ

จ่ายเงินหกร้อยล้านโอนเก้าพฤษภา

ทำไมมันเหมาะสมขนาดนี้
มันเกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวท่านนายกต้องตอบ

ท่านนายกครับท่านดูใบนี้นะครับท่านเคยจ่ายหรือยังครับ

เห็นไหมครับ หากท่านเสียภาษีแล้ว

นะและใบเสร็จรับเงินอยู่ไหนเอามาดู

ผมหมั่นไส้ท่านไปบอกว่าคนจนไม่เสียภาษี
แล้วท่านเองล่ะครับเสียภาษีไหม

เพราะท่านอาจารย์เรืองไกรร่างคำฟ้องไว้แล้ว

เพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ดล้าน

จากที่ท่านได้หลบเลี่ยงหลีกภาษีไป

นี่ไงฮะ อันนี้ภาพอันนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
นะ ด่าคนจนไม่เสียภาษี
เขาเขียนว่าไงปรี๊ดแตกกลางสภา
เพราะคนจนไม่เสียภาษีทำให้เศรษฐกิจฟืด คนจนเอ้ย
พวกท่านไม่เสียภาษีทำให้เศรษฐกิจฝืดนายกก็พูดนะได้ยินไหม
เขาว่าพวกท่านนะ แต่ตัวเขาเนี่ยว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
สูตรคำนวณภาษีจึงออกมาอย่างนี้
นะพี่น้องเอ๋ยนายกหนีภาษีนายกหนีภาษี
นายกหนีภาษี ต่อ

ประเด็นนี้ก่อนนะฮะยังไม่จบ ท่านต้องเสียภาษีสองกรรม
แต่ท่านหลบทั้งสองกรรมเลย

แบ่งแยกโฉนดก่อนนะฮะลดภาษีไป
อันนี้ก็ save ภาษีไปแล้วนะครับ แบ่งแยกโฉนดนะครับ
นอกจากนั้นนะครับ เวลาได้รับเงินมา
ก็ไม่นำไปเสียภาษีอย่างที่บอกนะ
แล้วท่านก็หลบหลีก นี่คือผมไม่ไว้วางใจท่าน
คนหนีภาษีจะมาเป็นนายกเนี่ยไม่ได้อีกเด็ดขาด
ได้ขออาจารย์เรืองไกรแล้วมีคำฟ้องเดี๋ยวผมจะเดินไปยื่นให้เลย
เจ้าหน้าที่เอาคำฟ้องของอาจารย์เรืองไกรมา

คือตอนแรกเนี่ยตกลงกันว่าเดี๋ยวจะมีการพูดแล้วผมจะขึ้นช้านิดนึง
ปรากฏว่ารวบรัดเลยเอกสารบางอย่างเนี่ยก็เลยมาไม่ทันเอา
ต่อเลยฮะ ต่อเลย
คราวนี้ครับ เมื่อกี้มหากาพย์นะฮะ
เรื่อง บุหรี่ฟิลิปมอริส
ไปลดภาษีให้เขาเป็นแสนล้าน
แก้กฎหมายนะครับ สุดๆเลย แทรกแซงการทำงานของหน่วยราชการ
ก็ผิดกฎหมายนะครับยังไม่พอ
ตั้งคนของตัวเองไปทำลายซะโรงงานยาสูบเจ๊งเลย
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
ผมฟ้องชาวไร่เกษตรกรทั้งประเทศด้วยนะครับ
นี่คือน้ำมือของคนพวกนี้ ยังไม่พอนะครับ
ยังไปฮุบกิจการยาสูบที่จะเอื้อเจ้าสัว
แบบให้ฟรีๆนะที่จริงผมอยากจะพูดคำหนึ่งมันหยาบมาก
ไม่อยากพูดในสภาแห่งนี้ นะ ที่เขาบอกว่าถูกเป็นอะไรเนี่ย
ถูกเป็นอะไรคนโบราณชอบพูดถูกเป็นอะไร
นะมันไม่เหมาะจะพูดในสภาแห่งนี้
ยังไม่พอนะครับเสร็จแล้วก็มีการรับเงิน

ท่านจะอ้างบอกว่า เอ๊ะตอนขายเนี่ย
ผมยังไม่ได้เป็นนายกนะโอ้โหมันเลย
ขออนุญาตนะครับผมดักทางก่อนเลยนะท่านจะได้ไม่มาพูด
ตั้งใจฟังนะครับท่านนายกครับตั้งใจฟังนะ

พูดกับประธานเนี่ยสรวุฒิครับ ท่านประธานครับ
กราบขอประทานอภัยครับบางทีมันสะใจอะ

เมื่อคืนผมฟังท่านอาจารย์วันนอร์ที่เคารพของผมเนี่ย
ในฝ่ายประชาธิปไตยผมเคารพคนสองคนมากเลย
คนหนึ่งคือท่านประธานชวนหลีกภัย

ที่จะเป็นสุดยอดของประชาธิปไตย

เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่เป็นกลางนะระวัง

เกิดอะไรขึ้นครับ ท่านประธาน
เมื่อคืนท่านอาจารย์วันนอร์ขออนุญาตพาดพิงท่าน

วางแผนยึดอำนาจมาตั้งสามปี

ด้วยความหวังดีด้วยความรักปรารถนาดีนะครับ
เอาเรื่องของเราเลยครับเอา เรื่องเรา ครับ เอาผม เข้าเรื่องเลย
ที่ผมต้องโยงเพราะเพราะว่านั้นผมหมั่นไส้ท่านนายกตอบ
ตอบว่าอุ้ยผมยังไม่ได้เป็นนายกผมจะได้มีอำนาจ
ยังไม่รู้เลยว่าจะมาเป็นนายกยังไม่รู้เลยว่าจะยึดอำนาจ
แต่ไปไปไปรับสารภาพนะบอกว่าเตรียมการมาสามปี

แปลว่าอะไรครับท่านประธานนะกราบเรียนท่านประธานแปลว่าอะไรครับ แปลว่าท่านนายก
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมไพบูลย์นิติตะวันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐ
ขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายตามข้อบังคับข้อที่หกสิบ
ผมฟังท่านมาตั้งนาน ท่านก็พูดนอกจาก จะวนเวียนในเรื่องเกี่ยวกับซ้ำซาก

แล้วก็ยังมีคำพูดในลักษณะใส่ร้าย

ซึ่งผมว่าท่านนายกหลายเรื่อง

เพราะมันไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรเลยกับท่าน
มันไปเรื่องของบุคคลที่สาม

ขออนุญาตเอ่ยนามท่านสรานุชนะฮะ

ไอ้หนีภาษีของฟิลิปมิลลิส

แปดหมื่น กว่าล้านนั่นน่ะนะฮะ

มันมีผู้เสียประโยชน์ตอนนี้คือ
ผู้ที่จะได้สินบนนำจับครับ

เป็นเงิน สองหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านครับ

ก็ขออนุญาตท่านประธานรบกวน
วินิจฉัยให้ท่านผู้ อภิปรายครับผม ครับ
ไม่วนเวียนแล้วก็ไม่ใส่ไว้ใช้วาจา

เขาก็ห้ามอภิปรายแสดงกิริยาหรือวาจา

ห้ามกล่าวถึงสถาบันนะครับ
จริงๆแล้วเวลาอภิปรายโดยรวมๆเนี่ย

แต่วันนี้มันเป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไม่อาจที่จะหวังคำชื่นชมได้เลยครับ

เรื่องความไม่ถูกต้องความผิดพลาด
เพียงแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ถ้อยคำนั้น

ใส่ร้ายอะไรไม่ได้นะเพราะไม่ไว้วางใจ
ผู้ที่จะ ทำหน้าที่แถลงความจริง

เสร็จแล้วรัฐบาลท่านก็จะมีหน้าที่ในการที่จะชี้แจง
เมื่อถึงตอนนั้นผมถึงเรียนพวกเราว่า

อันนี้คือสิ่งที่อยากจะถือโอกาสเรียนนะครับ
เชิญท่านสราญวุฒิต่อไปนะครับ
ผมคิดว่า กราบเรียนท่านประธานสภา
ให้โอกาสพอสมควรพยายามหลีกเลี่ยงอะไรก็ตาม

เช่นไปอ้างประเด็นที่ท่านอื่นอภิปรายไว้
ผมคิดว่าเพื่อประหยัดเวลาด้วยนะครับครับ
เพื่อให้ทางฝ่ายรัฐบาลได้มั่นใจว่า
ผมไม่ได้พูดจาเลื่อนลอย

ดังนั้นท่านประธานต้องอย่าไป ไปบอก
ท่านประธานต้องเคลียร์กับท่านประชาชนให้ทราบนะฮะว่า
ท่านผู้ที่อภิปรายมายื่นนั้น
ผมว่ามันไม่เป็นไปตามข้อบังคับแล้วครับ นะ ครับ
เป็นวิธีการที่ใช้เทคนิคเท่านั้นเอง
ผมว่ายังเป็นวิธีการใส่ร้ายเหมือนเดิม

ผมว่าไม่ถูกต้องหลายๆประการ ขอบคุณครับ ครับ
ผมวินิจฉัยไปแล้วนะครับครับ

เอาตามบัญชาท่านท่านประธานนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เรื่องทั้งหมดที่กล่าวไปแล้วนั้นเป็นเรื่องจริง
ผมจึงได้ร่างคำฟ้อง
และผมอยากให้ศาลสถิตยุติธรรมได้จัดการกับคนเหล่านี้
ผมบอกแล้วถ้าขึ้นสารยุติธรรมเนี่ยไม่รอด

ไปบนบานศาลกล่าวอาจจะรอด
นะอันนี้ผมขอเข้าไปเรื่องต่อไปเลยนะครับ

นี่เป็นใบเสร็จอีกใบหนึ่ง

มาแล้ว นะครับ

มีกระบวนการซื้อรถถัง
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เดินทางไปจัดการด้วยตัวเองเลยนะครับ
นี่หลักฐานการเดินทาง

ดูสิครับใครให้หน้าตาคุ้นๆไหมครับเนี่ย

ไปเองเลยนะครับผบทบโอ้โหลงทุนจังเลย
ไปซื้อรถถังเชียงกงที่ยูเครนน่ะไปเองเลยนะ
กลัวว่ามันจะไม่ได้รถถังเซียงกง
เดี๋ยวจะบอกให้เซียงกงแปลว่าอะไร

เอ๊ะทำไมเหมือนจังเลยเหมือนนายกรัฐมนตรี
ท่านไปในช่วงที่ท่านเป็นผบทบ.

นี่หลักฐานวันนี้มัดแน่นเลยนะครับ

สรุปฮะผมเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ถ้าเป็นเรื่องอดีตเนี่ยอนุญาตปอให้ปอเป็นที่มาปัจจุบัน นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเรื่องไปตั้งแต่นู่นเป็นผบตบอะไรเนี่ย

เราอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้ฮะ

ถ้าเป็นกรณีที่เรื่องเดิมมันเกี่ยวข้องมาถึงปัจจุบัน
เช่นปัจจุบันเนี่ยยังมีการประพฤติที่เกี่ยวข้องเรื่องนั้นอยู่

มันผมเรียนสรัญวุฒิว่าอย่างไรก็ให้อยู่ในหลักเกณฑ์นะครับ

ผมจะทำตามบัญชาท่านประธาน
เรื่องนี้เนี่ยยังอยู่ในปัจจุบันครับ

ประเทศยูเครนได้มีการสอบสวน

ปีนี้เองเลยนะครับ ปีหกสามเนี่ยจะๆเลยนะครับ

แล้วเพิ่งส่งมอบรถถังเนี่ยเมื่อปีที่แล้ว
นะปีหกหนึ่งหกสองโดยประมาณ

ผลิตรถถังแค่ สี่สิบเก้า คัน
มันโยงมาถึงเลยครับเพราะว่าเจ้าตัวอยู่เกี่ยวข้องนะ

คุณดอนปรนัทวินัยนะรับเต็มเลยนะครับ

นะนี่เป็นเรื่องปัจจุบันและคดีอาญามันไม่มีวันหมดอายุนะครับ

และอย่างเงี้ยผมต้องขออนุญาตท่านประธานว่า
ต้องนำเรื่องนี้มาพูดในสภาแห่งนี้
เพราะอยากให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้ความจริงว่า
คนที่ยึดอำนาจไปแล้วเป็นนายกเขาเป็นอย่างไร
และจะเชื่อมั่นให้บริหารประเทศต่อไปหรือไม่
นี่คือสิ่งที่ผมจำเป็นต้องอภิปราย
ท่านดูนะครับจากการสืบสวน

นะประเทศยูเครน นะ

ชุดนี้แล้ว ซึ่งเป็นรัฐบาลชุดนี้แหละครับนะบริษัทรัฐวิสาหกิจ ชื่อนะครับ ยู เค อาร์ Space Export
และตัวแทนกลาโหมของไทยนะฮะ
ได้ลงนามสัญญาเลขที่ เก้าทับสองศูนย์สิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด นะฮะ
เอาละชื่อย่อๆเรื่องสัญญาผมไม่พูดถึงแล้ว

ได้จัดหาซื้อรถถังจำนวนหนึ่ง สี่สิบเก้า คัน โอพอต

และรถหุ้มเกาะสองคันนะ

ล้านนะฮะสี่แสนสามหมื่นสองพัน
ประมาณ แปดพัน ล้านโดยประมาณ

โอ้โหพี่น้อง เงินตั้ง แปดพัน ล้านน่ะ

กว่าเราจะขายข้าวกว่าเราจะทำเกษตร

เลือดตากระเด็นเลยนะครับ
ภายใต้เงื่อนไขข้อตกลงดังกล่าว
กองบัญชาการกองทัพไทยได้รับเงินเต็มจำนวนทั้งหมด
ล่วงหน้าไว้ให้แก่ผู้จัดหา

เรื่องนี้ตรวจสอบไม่ได้

เอาปีหกหนึ่ง ในนั้นเขาบอกนะครับ

โอ้โหขนาดฝ่ายสอบสวนของประเทศยูเครนนะฮะ
เขาจับธุรกิจน่ะจับจับคนทุจริตน่ะ

หนีไปอยู่รัสเซียหนีไปอยู่ต่างประเทศ นะ
อันนี้เป็นสิ่งที่มันน่าเจ็บปวด
สัญญาต้องส่งมอบรถผมบอกแล้วฮะ
ภายในปีห้าแปดแต่เพิ่งมาส่งเอาสุดท้ายเลย
ล็อตสุดท้ายเลย ประมาณใกล้ๆปีหกสอง นะฮะ
แล้วก็การส่งมอบรถล่าช้าเนี่ย มีคนสงสัยว่ามีค่าปรับไหม
เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสไลด์ว่าแถลงยังไง
นอกจากไม่ปรับแล้วยังมาพูดแบบโอ้โหช่วยเขาอย่างเต็มที่เลย
มันเป็นการร่วมกันสมคบคิดหรือไม่
มีการตั้งคนไทยนะฮะไปเป็นลูกจ้างกรมศุลไทย

เพื่อการโอนเงินบางส่วนให้แก่ยูเครน
โดยฝั่งไทยนะฮะ มีนาง
นะอันนี้เป็นข่าวเป็นข้อมูลที่ชัดเจนได้เลย
ชื่ออิสรี และนางนิธิตา
ตรงนี้แหละครับที่ผมต้องพูด

ไปอ้างตัวนะครับว่าเป็นตัวแทนจากรัฐบาลไทยนะครับ
แฝงตัวอยู่ในสถานทูต
จะด้วยตำแหน่งอะไรก็สุดแล้วแต่
แต่ทำให้ทางยูเครนเนี่ย
เขาหลงผิดหรือผิดหลงหรือแกล้งหลงผิดก็ได้
ต้องเป็นรัฐบาลต่อรัฐบาลเท่านั้นถึงจะซื้ออาวุธได้
ก็เลยจึงมีการแปลงร่างเข้าไปตรงนั้น
นะซึ่งเป็นอะไรที่น่าแปลกมาก
นะครับ นี่คือคู่สัญญานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐาน

นางอิสรีเปลี่ยนชื่อหกครั้ง
เดี๋ยวมีชาร์ตให้ดูนะฮะเปลี่ยนชื่อหกครั้ง
แต่ละครั้งเนี่ย มีวาระสำคัญ อยู่เบื้องหลัง
แต่ท่านนายกก็ใช้คนนี้ไปดูแลท่านบอกโอ้ยท่านไม่รู้จัก
ขออนุญาตประท้วงครับ ท่านประธานครับแต่

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ขออนุญาตประท้วง
ท่านผู้อภิปรายฮะ ท่านผู้อภิปรายนั้น อภิปรายในลักษณะที่ ไม่ได้อยู่ในประเด็น
แต่ว่าก็พยายามโยงกลับมาโดยที่เป็นลักษณะการใส่ร้าย
ไปพูดถึงใครก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้

แล้วก็ห้วงเวลาไหนก็ไม่รู้ที่ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรสักอย่าง
ท่านพูดไปอย่างนี้เป็นการใส่ร้าย
โดยใช้บุคคลอื่นซึ่งไม่เปิดเผยอะไรสักอย่าง
ซึ่งการกระทำอย่างนี้ท่านประธาน ผมไม่อยากให้สภาแห่งนี้
ต้องไปรับฟังสิ่งซึ่งเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ซึ่งควรจะมีคุณภาพมากกว่านี้ครับท่านประธาน
ครับ กรณีใส่ใส่ร้ายท่านนายกนั้นไปห้ามก็ไม่ได้นะครับ
แต่กรณีคนนอกนั้นเห็นด้วยกับผู้ประท้วงว่า
ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ปกติผมจะไม่ให้เอ่ยชื่อ
เพราะผมคิดว่าเราไม่สามารถที่จะให้เขามาอภิปรายชี้แจงในที่ประชุมนี้ได้ ครับ
ผมรู้ดีครับในกฎหมายเราต้องรับผิดชอบ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเราป้องกันไว้ก่อนเราหลีกเลี่ยงได้
เกิดไปเป็นญาติพี่น้องของเราเนี่ยเราก็คงรู้สึกไม่สบายใจ
เพราะฉะนั้นท่านสราวุธกรุณาหลีกเลี่ยงชื่อของท่านเหล่านั้นนะครับ
ต่อไป ผมจะไม่อ้างชื่อเด็ดขาดครับ เอ่ยชื่อ สตรี

ไปอยู่รัสเซียไปตั้งบริษัท
ไปซื้อขายเฮลิคอปเตอร์กับรัสเซียใช้ชื่อหนึ่ง

นี่นะฮะทนฟังไม่ได้ดูนี่ครับหลักฐานนะฮะ

เกิดอะไรขึ้นครับ นางที่ว่าเนี่ย

แล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องนี้ครับ

ดอฟ ภาษายูเครนพูดยากนะครับ

นี่พยายามดัดจริตพูดให้เหมือนนะ แล้ว
ก็นายโครเซฟ นิครอฟวาติน

ดาลัสกี้ เกิดอะไรขึ้นครับ

จากการสืบสวนของยูเครนนะฮะ นะ

มีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรเดี๋ยวผมจะให้ท่านประธาน

และบริษัทของรัฐเอกชน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แห่งนี่คู่สัญญานะครับ
หลักฐานมาจากการไปหาซื้ออะไหล่ทั่วยุโรป

การสอบสวนบ่งชี้ว่า นะผู้แทนพิเศษของไทย
คือนางออ่างและนางนอหนู
นั้นเป็นบุคคลสำคัญในการเจรจาก่อนทันสัญญาของฝั่งไทย
โอ้โหมันมากเลย

นะที่แท้ก็อะไรรู้ไหมครับ
นะให้ล้างคุกรอได้เลยนะครับ

เงินส่วนหนึ่งจ่ายผ่านคนกลางจ่ายให้คนกลาง

ผมว่าคุณบุญทรงน่าจะมีเพื่อนนะ

ผมก็สุดยอดเลยนะ สุดยอดเลย

เดี๋ยวผมมอบท่านประธานเลย นะฮะ
ของจริงครับของจริง
แล้วก็ในเจ้าหน้าที่ตามรายชื่อที่บอก

ล้าน โดยจำนวนเงินดังกล่าวให้ผ่าน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บริษัท
โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นนะเอาเอาภาพต่อไป
เขาบอกให้โชว์ นะ
แล้ว ภายหลังจากนั้นหนึ่งร้อยสามสิบสี่บริษัทนี่นะ นะ
จ่ายกลับมาให้แก่เจ้าหน้าที่ไทยและยูเครน
นอกจากนั้นนี่นะครับ งานสอบสวนยัง พบว่ามีการจ่ายเงินให้ฝั่งไทย

สหรัฐคิดเป็นเงินไทยในจำนวนนั้นนี่ก็
อย่างน้อยก็ในช่วงนั้นก็พันกว่าล้าน
นี่นี่จิ๊บจิ๊บนะส่วนหนึ่งนะยังไม่ใช่ทั้งหมดนะจิ๊บจิ๊บเลย
จ่ายให้ยูเครน สิบสี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ นะ
โดยภายหลังนะฮะการบริหาร
การจ่ายเงินให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นางออ่างเนี่ยนะฮะเป็นคนจัดการ
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ลาออกจากการที่ไปเป็นแสดงตัวปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่
ของฝั่งไทยในสถานทูตยูเครน

เรื่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของยูเครน
ส่งเรื่องมากระทรวงต่างประเทศเพื่อสอบสวนกรณีดังกล่าวแล้ว

เก็บเรื่องไว้นะครับจนวันนี้ยังไม่ได้มีการสอบสวน
นะโอ้โหจะใครจะกล้าสอบแล้วอำนาจเต็มพอดีเลย
ยึดอำนาจมามีมาตราสี่สิบสี่ใครจะกล้าสอบ

กราบเรียนท่านประธานสภาครับ

ผู้อภิปรายนะครับอภิปรายนอกประเด็นเกินไป
เหตุเกิดสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ
ทำไมท่านเป็นรัฐบาลท่านไม่ตรวจสอบนะครับ
หรือมัวแต่ไป รัฐบาลชุดนั้นมัวแต่ไปโกงจำนำข้าวครับ

ไม่ไม่ได้อย่าไปอย่าไปอย่าไปไกลขนาดนั้นนะครับ
ขอให้รัฐบาลท่านชี้แจงนะครับ
ขอรัฐบาลท่านชี้แจงครับ

ท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน
ขออนุญาตใช้ข้อบังคับข้อ
คำพูดนะครับ ต้องถอนคำพูดครับ ถอนถอนคำพูดนั้น

โกงจำนำข้าวแต่ว่าโกงจริงๆครับท่านครับ
ไอ้นั่นข้อจริงเรื่องหนึ่งแต่ถ้อยคำ ในเรื่อง นี้ คนละประเด็นกันครับถอนครับ ท่านครับ
ถอนเรื่องนี้ออกไปก่อนครับ ครับ ครับ

ไม่ต้องถอนนะท่านประธานกราบขอโทษไม่ต้องถอนครับ ผมไม่แคร์เลยฮะถอนนะครับ

นุกดีครับแบบนี้ไม่ต้องถอนเลยครับเดี๋ยวผมจะสอนมวยให้ว่าไม่ต้องถอนยังไง
ถอนแล้วครับครับท่านคุณหมอถอนแล้วครับ

ถ้าผบทบเขาเชื่อฟังนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยคงไม่มีการยึดอำนาจหรอก

ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ

กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
ผมไพบูลย์นิติตะวันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็ ไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของท่านประธาน

นะฮะ ท่านพูดถึงว่าผบทบไม่ไปฟัง

ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นายกจะตอบได้ดี

แต่ว่าบางเรื่องนะฮะท่านท่านประธานขออนุญาต
ผมเพียงแค่ชี้แจงนิดเดียวรับรองไม่ออกนอกประเด็นฮะ
คือท่านผู้อภิปรายเนี่ย นอกจากใส่ร้ายอะไรท่านก็

แต่ที่สำคัญผมไม่ชอบเลยฮะ
คนที่มายกยอตัวเองว่าตัวเองเก่งนู้นเก่งนี้อะไรต่างๆ
มันฟังแล้วมันมันเสียเวลาสภาครับ ขอบคุณครับ ครับไอ้ข้อประท้วงเรื่องนี้ไม่อยู่ในประเด็นนะ
อันนี้เป็นหนังสือการสอบสวนของประเทศยูเครน

เรื่องการขายรถถังเชียงกง
คำว่าเชียงกงแปลว่าอะไรครับพี่น้องครับ

กว่าจะได้ชิ้นส่วนมาเนี่ยโอ้โห เจ็ดแปด ปี

เป็นร้อยคันเนี่ยภายในสามเดือนส่งมอบได้เลย

โอ้โหโรงงานอย่างนี้ไปซื้อเขาได้ยังไง

ผมไม่สงสัยว่าทำไมท่านนายกต้องไปเอง

นะครับให้ไปเร็วขึ้น

แล้วก็ยังมีการสอบสวนเนี่ยว่ามีรถสี่คันนี่นะฮะ

นะฮะ นะหายไป

สถานทูตยูเครนในประเทศไทยก็ไม่มี

จึงมีคำถามว่ารถเอกสารดังกล่าวหายไปเนี่ย
มีอะไรซ่อนเร้นอยู่ข้างใน
ผมจะไม่กล่าวหานะครับว่าพูดอันนั้นอันนี้
ไม่มั่นใจจะไม่พูดมีอะไรติดอยู่ข้างใน
นะแล้วก็เขาถึงถามว่า
มันต้องมีการพิรุธแน่นอนอันนี้จากการสืบสวนนะ
ของทางยูเครนเองเลยนะครับ ผมจะย่อไปเร็วเลย
แล้วก็อันนี้เป็นหลักฐานสอบสวนยืนยัน
มีการใช้อะไหล่เก่ามาประกอบนะ
เดี๋ยวจะโชว์ภาพชาร์ตให้ดู ท่านดูนะครับ
คู่สัญญา แปดพัน ล้านเนี่ยฮะ
เนี่ยบ้านคู่คู่สัญญา แปดพัน ล้านเนี่ยนะฮะ
นะคู่สัญญาเลยครับ นี่นะฮะ
นะชื่อนางนอหนูนะครับนี่ตัวหน้าตานอหนูนี่นะครับ
ท่านนายกเคยเห็นไหมครับคนนี้คู่สัญญา
นะไปเซ็นสัญญามีหลักฐานมีลายเซ็นครบหมดเลยนะ
กับออ่างกับนางออ่างแต่คนนี้นะ
บ้านยังเป็นลักษณะคล้ายๆกึ่งทาวน์เฮาส์นิดหน่อย
ประตูรั้วยังไม่ใช่อันลอยเลยแต่เป็นคู่สัญญา

สื่อมวลชนซูมด้วยนะครับเนี่ยบ้านคู่สัญญาเจ็ดแปดพันล้าน
ซื้อรถถังยูเครน ซื้อรถถังยูเครน

นะคู่เทียบราคา นะคือ
ซื้อขายเยอะมากเลย
แผ่นนี้มันจะไปกระทบบางท่านผมจะก้าวข้ามให้

ท่านประธานครับผม ท่านศิระครับเชิญ
ครับผมขอประท้วงครับคือไปเกินไปแล้วครับ
เกินกว่าที่จะสมัยนั้นก็
รัฐมนตรีว่าการกลาโหมผมจำได้ว่าเป็น
ท่านยิ่งลักษณ์นะครับ ครับ ครับ ผมผม

รัฐบาลจะ ตอบ รัฐบาลจะตอบ ได้ครับ รัฐบาลจะตอบได้ดีกว่าครับผมไปพาดพิงบุคคล ภายนอก มาก ไปครับครับครับ

ท่านสราวุฒินะอีก อีกนานไหม ท่าน ท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับขอ อนุญาตขออนุญาตประท้วงครับท่านประธาน เชิญนะครับ
ผมนายคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายค้าน
จากร้อยเอ็ดครับ กลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ
ขณะนี้ผู้อภิปรายเขากล่าวหาจะรัฐบาล
ไม่ใช่ยอวาทีครับ ท่านต้องทนฟังนะครับ
นี่ประเด็นแรกประเด็นที่สอง
ต่อให้ท่านชนะมือในสภา
ถ้าท่านไม่ทำความเข้าใจกับประชาชน
ให้ชนะใจรัฐบาลบ้าได้
ท่านไม่มีท่านไม่ใช่ รัฐมนตรีนายกตามข้อเจ็ด
ผมเห็นท่านประธานวางตัวเป็นกลางอยู่แล้ว
แต่ต้องฝากถึงท่านสมาชิกที่ประท้วง

ถ้าไม่ประชาชนไม่เข้าใจกราบเรียนท่านได้ควบคุมการประชุม

พยายามดูแลให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ
ครับ ครับ ครับขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับ

ขอบคุณมะท่านประธานสภาที่เคารพ
ผมนายไพบูลย์นิติตะวัน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิง
แล้วก็ประท้วงท่านผู้อภิปรายเมื่อกี้ท่านคารม
ท่านมากล่าวหา ว่าการที่จะอภิปรายเมื่อกี้นะฮะ
จะต้องเพื่อที่จะให้ประชาชนที่ได้รับฟังนะฮะ
จะได้รับฟังทุกอย่างให้ครบถ้วน
แต่ที่ผมประท้วงนั้นโดยเหตุผลเพราะว่า
ผู้อภิปรายนะฮะ คุณขออนุญาตเอ่ยนาม
คุณสรัญวุฒินั้น ท่านใช้ลักษณะการอภิปรายที่
มันเป็นข้อมูลที่ไม่รู้ท่านนายกจะตอบยังไงฮะ
เพราะเอาเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องไม่จริงเรื่องมั่วๆมาอภิปราย
อย่างที่ผมกราบเรียนท่านประธานไปแล้วล่ะครับ
แล้วก็แถมยังมีแต่คุยโตยกตัวเองอยู่อย่างนี้
ผมว่าที่ผมประท้วงไปนั้นถูกต้องแล้วครับท่านประธาน
ครับผมได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ
เชิญท่านประวุฒิ อีกอีกนานไหมครับ
ไม่ไม่นานนะครับพอดีที่จริงมันก็จะจบได้แล้ว
แต่ว่ามัวแต่ประท้วงกันอยู่นั่นแหละครับ ครับ
ผมก็กรุณาทำตามที่ท่านประธานได้ได้กรุณาแนะนำแล้ว
ข้ามไปเยอะเลย บริษัทนี้นะครับเป็นบริษัทคู่เทียบ
ปรากฏว่ายังไงครับเกิดอะไรขึ้นครับ
บริษัทที่มีข้อตกลงขายให้กับประเทศไทยได้
เป็นบริษัทเดียวกับโรงงานผลิตนะ
ที่เอามาเป็นคู่เทียบนะ มันตลกนะฮะ
เอาละข้ามไปครับอันนี้ผมไม่อยากไปแตะมาก นะครับ

ประธานผู้ควบคุมเสียงรัฐบาลขออนุญาตหารือเชิญนะครับ

ผมวิรัชรัตนเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อประชังพลังประชารัฐ นครราชสีมา
ผมอนุญาตเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า
ยังมีผู้อภิปรายอีกหนึ่งท่านคือท่านประกรณ์วุฒิ

ของท่านสรัญวุฒิ ใช้เวลาสองชั่วโมง
ตอนนี้ท่านสรันอาวุธเกินมาแล้วเก้านาที
จะมีเวลาเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นถือว่าเป็นท่านสุดท้าย
ที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้
ส่วนที่เหลือจะเป็นเวลาของรัฐบาลที่จะต้องชี้แจง สี่ชั่วโมงสามนาที
เพราะฉะนั้นผมจึงต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า
ขณะนี้ท่านสรัญวุฒินี่เกินไปแล้วสิบนาทีจากสองชั่วโมง
เพราะฉะนั้นผมก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวท่านประกรณ์วุฒิจะไม่ได้ สี่สิบนาที

ก็ท่านสราวุธกรุณารับทราบนะครับ
เพราะว่าจะกินเวลาของท่านประกรณ์วุฒิที่จะพูดอภิปรายต่อไปด้วยครับ

ได้ครับผมจะข้ามแล้วก็ย่อเร็วขึ้น
แต่ว่าสงสารประเทศไทยนะ
สงสารคนไทยทั้งประเทศที่ต้องได้รับความเจ็บปวด
จากการเอาภาษีประชาชนเนี่ยไปคอร์รัปชันกัน
อันนี้คือหลักฐานนะฮะการโอนเงินและส่งมอบสินค้า
ชวพัฒนวงศ์นะครับ ในฐานะ วิปฝ่ายค้านครับ เมื่อสักครู่ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านประธานวิปฝ่ายรัฐบาล
ที่กรุณามาชี้แจงเรื่องของเวลานะครับ ทีนี้ผมอยากจะ เรียนถามท่านประธานนะครับ

ทางฝ่ายค้านเนี่ยนอกจากท่านตัวนายกแล้ว
เรายังมี ยื่นอภิปรายท่านรัฐมนตรีรายอื่น
ซึ่งณขณะนี้นะครับยังยังยังไม่ครบถ้วน

ถ้าเกิดว่า เราจำกัดเวลาอยู่เพียงแค่ สิบเก้านาฬิกา
แล้วแล้วไปไม่ถึงครบทุกทุกรัฐมนตรีครับ

เรายังมีเวลาที่จะสามารถประชุมกันนะครับ
เพื่อไม่ให้ข้ามวันเนี่ยไปจนถึง

แต่ว่าตอนนี้ให้จบไปก่อนครับ
เชิญให้ท่านสรวุฒิจบไปก่อนครับ
ครับผมจะข้ามไปเร็วแล้วกันนะฮะ
เพื่อให้ความร่วมมือกับสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้

อันนี้เป็นเส้นทางทางการเงินนะครับ

ผมได้เตรียมแฟ้มนี้เดี๋ยวจะมอบให้ท่านประธานนะครับ
แล้วก็แฟ้มนี้ผมขอฝากว่าวันนี้

ก็ไม่ได้มั่นใจว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาไหม
แต่ถ้าออกมาแบบเรื่องบางอย่าง

ตายเดี้ยงเลยครับติดคุกแน่นอน
ครับเดี๋ยวผมจะฝากท่านประธานนะ
ไม่แน่จริงผมไม่กล้าส่งเอกสารหรอกครับ

พี่น้องประชาชนนะช่วยซูมหน่อยนะครับ

เป็นแบบนี้ฮะรถถังเซียงกงเนี่ยฮะ

เห็นไหมเสียดายต่างประเทศไม่มีต้นกกนะฮะ

เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
อ้าวต่อเลยเนี่ยคือรถถังเชียงกง

ท่านนายกน่าจะจำหน้าได้นะ
เพราะบางคนไปต้อนรับท่านเองด้วย
ท่านดูนะครับท่านนายกดูด้วย

ผ่านท่านประธานนะไปถึงท่านนายกนะครับ

นี่นะฮะ ท่านเอาทหารไป
ทั้งหมดเนี่ยสามสิบห้านาย

รถเล็กซัสที่ไปรับท่านนะฮะ
ท่านยังจำได้ไหมรถเล็กซัสคันนี้

ใช้คันนี้ไปต้อนรับพวกท่าน

เป็นรัฐออกเนี่ยทำไมต้องแห่กันไป
ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าต่างประเทศ

Entertain กันขนาดนั้นหลักฐานการเดินทาง

ตัวละครที่เกี่ยวข้องนะครับผมไม่เอ่ยชื่อนะฮะ

อันนี้เป็นแม่ลูกเลยนะครับออ่างนะฮะ
เป็นแม่กับลูก ปรากฏว่าอะไรครับ

สารวุฒิครับ ถึงไม่เอ่ยชื่อแต่
ครับไม่เอ่ยชื่อแล้วครับ เอาเอาลง มันปรากฏ ในภาพ

ให้เกียรติท่านประธาน ผมจะใช้

แต่เจ้านายเนี่ยที่เป็นเจ้านายของลูกเขยอีกทีเนี่ย

ต้องได้ รับอะไรแน่นอน หรือไม่เออ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ

ยุติธรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษ

นำเอกสารอื่นใดมาอ่านในที่ประชุม
เอกสารที่ว่าก็คือ ท่านพูดว่าพ่อตาแม่ยายลูกเขยไม่รู้ที่ไหนครับ
แต่มาพูดโพร่งอยู่กลางสภานี้ผมว่าไม่เหมาะสมท่านประธานครับ

ครับก็ สารวุฒิพยายาม พยายามหลีกเลี่ยง
แต่ว่าหลีกเลี่ยงแล้วนะครับเตือนเรื่องไม่เอ่ยชื่อ
และไม่ให้เอาเอกสารที่ปรากฏชื่อออกมาเขาออกไปแล้วครับ
ผมให้ความร่วมมือท่านประธานหมดแล้วนะชื่อก็ไม่เอ่ยป้ายก็เอาลงแล้ว

ผมจะจบเร็วนะฮะท่านอย่าประท้วงเสียเวลาเลยนะครับ
คนไทยทั้งประเทศคงเห็นนะครับว่าเขาประท้วงเพื่ออะไรนะฮะ
ประท้วงเพื่ออะไรเมื่อสักครู่การประท้วงยังไม่เยอะขนาดนี้นะ
แปลกมากเห็นท่านนายกมานั่งปุ๊บลุกประท้วงได้ใหญ่เลยโอ้โหเอาหน้ากันขนาดนั้นเจียวหรือ
เอาต่ออย่าไปต่อว่าครับเป็นเป็นสิทธิ์ของสมาชิกครับ ครับท่านครับ

ครับทุกฝ่ายเป็นสิทธิ์นั่งเถอะครับไม่เป็นไร
อันนี้ผมผมบอกให้แล้วว่าเป็นสิทธิ์ของสมาชิก
เขาใช้ข้อบังคับเหมือนกันทุกฝ่ายเลยครับครับ ท่านประธานครับ ผมสายันยุติธรรมครับนครศรีธรรมราชพลังประ
ชารัตน์ครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเมื่อกี้ครับใส่ร้ายป้ายสีครับ หาว่า พวกผม ประท้วง เพื่อนายก นั่ง ที่จริงผมทำหน้าที่เพราะท่านอภิปรายนอกประเด็นผมประท้วงตามข้อบังคับไม่ใช่ประท้วงตามเอาให้ให้กำลังใจนายกคนละเรื่องกันครับผมว่าอย่างนี้ใส่ ร้ายป้ายสีให้ถอนคำพูดครับครับ ผมผมชี้แจงให้แล้วครับ เป็น สิทธิ์ครับ ครับ รับรับ ฟังครับเราให้เกียรติตามข้อบังคับ

ถึงแม้ว่าท่านจะยกมือกันหลายคนก็ต้องยอม
เพราะข้อบังคับบังคับว่าเมื่อมีผู้ประท้วงโดยยืนยกมือขึ้นเนี่ย
ประธานไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ชี้ให้พูด
การนี้ก็ก็ถือโอกาสเรียนให้ทราบครับ

ครับท่านประธานครับเพื่อจะไม่ให้ประท้วง
ผมจะขั้นรายการด้วยการเปิดวิดีทัศน์

อ้าวนี่ไงฮะดูสิครับ ดูนะครับ

รถใหม่ควันดำเลย

รถใหม่นะครับ นี่ไม่ใช่เซียงกงนะ

นี่เหรอครับ ท่านนายกดูด้วยนะครับ รถถังของท่านนะ ควันดำขนาดนี้
เลยนะครับ เสียดายผมหาเพลงธรณี
แสงไม่ได้ เลยต้องใช้ทำนองนี้แทน เห็นไหม
ผมท่านประธานครับผมประท้วงครับ

ประท้วงตามข้อ หกสิบเก้า ครับ

การที่เอารูปรถถังมาเอาจากไหนครับ

อันนี้ก็ให้ประชาชนเข้าใจ

หมายถึงว่าถ้าเป็นการอภิปรายทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ไม่ไว้วางใจ
เอกสารหรือการเสนอ อะไรก็ตามเนี่ยต้องขออนุมัติ ประธาน
แต่กรณีนี้เขายกเว้นไว้ครับ ไม่จำเป็นต้องขออนุมัติ
เพราะฉะนั้นผู้เสนอนี่ก็อาจจะเสนอตรงไม่ตรงเราก็ไม่รู้
แต่ว่าเขามีสิทธิ์เสนอครับ
ครับ ท่านประธานครับ
ผมคิดว่าถ้าเราจะไม่จำเป็นประท้วงมาก
ก็อย่าอย่าพร่ำเพรื่อนะครับใช้ กรณีที่เป็นประโยชน์จผม
ใช่ครับเพื่อประโยชน์ของสภาแห่งนี้
จะได้วินิจฉัยข้อบังคับให้ถูกต้องนะครับ ครับ
ว่าเป็นทิศทางเดียวกันนะครับ
คือข้อบังคับที่บอกว่ายกเว้นเนี่ยครับ
ยกเว้นในข้อที่ว่าสามารถนำเอกสารหรือว่า วัตถุเข้ามาแสดงได้
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจถูกต้องไหมครับ

พอเมื่อยกเว้นแต่ว่าข้อบังคับนี้เป็นเพียงข้อยกเว้นเพียงชั่วคราว
เมื่อนำเอกสารเข้ามาแล้วคือไม่ต้องผ่านการกลั่นกรองจากท่านประธาน
แต่เมื่อนำเอกสารหรือวัตถุเข้ามาในสภาแล้ว ข้อบังคับนี้ก็ยกเลิก
ก็ศักดิ์และสิทธิ์ก็หมดไปก็หันกลับมาใช้ข้อหกสิบเก้าใหม่ครับ
ศักดิ์และสิทธิ์อำนาจของท่านประธานก็ยังมีอยู่
ของสภาแห่งนี้ของสมาชิกก็สามารถกล่าวอ้างข้อ หกสิบแปด ได้ครับ
ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยนะครับ ขอบพระคุณครับครับ ก็
นิจฉัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นสิทธิ์ของผู้อภิปราย
ที่เสนอเอกสารอ่านเอกสารหรือนำวัสดุมาแสดงได้
อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาครับ ครับเชิญต่อฮะ
สามารถนำแสดงได้นะครับท่านประธานอีกนิดครับ
สามารถนำแสดงได้แต่ว่าเอกสารเหล่านี้ต้องได้รับการพิจารณากัน
รองจากท่าน ประธานว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ผิดหรือไม่ผิดนะครับครับมันมัน ท่าน วิรัตฮะ

ผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นสิทธิ์
เขาไม่ต้องผ่านสภาครับ สภาไม่ต้องให้ความเห็นชอบครับ
ประธานไม่มีสิทธิ์เพียงแต่ประธานมีสิทธิ์ที่จะเห็นว่าอันนี้เป็นภาพที่
เช่นเป็นภาพที่หวาดเสียวหรือเป็นภาพที่คิดว่าไม่เหมาะสมห้ามได้
แต่รถถังที่กี้นี้เนี่ยมันไม่มีอะไรนอกจากควันพิษนะฮะ
ถ้ากลัวควันพิษก็อาจจะห้าม แต่มันเป็นในรูป เข้าใจตรงกันครับหมายความ
ผ่านเข้ามาเสนอแล้วถ้าประธานเห็นว่าไม่เหมาะสม

รูปนี้ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาเชิญต่อครับครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านนิยมจำเป็นไหม
นะมันจะไม่เสียเวลา เพราะผมก็ให้ความเป็นเป็นธรรมเป็นกลาง ท่านประธานครับ

ครับที่ประธานมีสิทธิ์จะทำ ครับท่านนิยมเชิญ ท่านนิยมท่านนิยม เชิญนะท่านนิยม ท่านประธาน ครับกราบ ขออนุญาตครับ กราบขออนุญาตครับท่านครับ สักครู่ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ ท่านนายก เชิญนะครับท่านครับ

นะครับไอ้นี่เป็นรถถังเก่าที่ไม่เคยได้ให้ซื้อไงฮะสมัยก่อนก็ไม่ให้ซ่อมมาตลอดมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเป็นยูเครนเลยนะครับ เป็นวิดีโอเลยนะครับ
แปดสิบสี่ อันนี้เขาเรียกว่าโอพลอตครับผมคนละคนละรุ่นครับผม
ท่านประธานที่เคารพครับผมขอประท้วงนิดเดียวครับท่านประธานครับ
เสียเสียดายเวลาเหมือนกันครับ ผมสายันยุติธรรมนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐครับ
ผมติดใจรถถังคันนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าอยากทราบว่าเป็นยี่ห้ออะไร
ผลิตประเทศไหนผมอยากให้ผู้อภิปรายเนี่ย
บันทึกไว้ในที่ประชุมว่ายี่ห้อปลายและไม่ใช่ปลายปล่อย
ต้องรับผิดชอบต่อที่ประชุมด้วย ทีนี้มันไม่มียี่ห้อครับ
รุ่นก็ไม่รู้แล้วมาเปิดให้คนดูทั้งประเทศเนี่ย
ท่านประธานช่วยวินิจฉัยเรื่องนี้หน่อยครับเป็นเรื่องใหญ่มากครับ ประท้วงท่านประธาน พอดีวินิจฉัยผมประท้วงท่านประธานครับ
วินิจฉัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเสนอ
ผมเรียนแล้วผมก็ไม่รู้จักและไม่ทราบเป็นภาพรถนั้นจริงหรือไม่
บังเอิญนายกก็ตอบทันทีว่าไม่ใช่แต่ทีนี้ครับ
เรียนสั้นๆนะครับเพราะท่านนายกตอบพาดพิง นิดเดียวดรนิยม
ท่านประธานครับ ผมประท้วงเพราะว่า ตามข้อหกสิบเจ็ดสิบเอ็ดกับข้อเก้าเนี่ยครับท่านประธาน พิสูจน์ได้
เพราะว่าท่านประธานวินิจฉัยหลายครั้งแล้ว ก็ผู้ประท้วงก็รู้แล้วว่านี้คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ครับ
เป็นหน้าที่ของนายกต้องชี้แจงว่าใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผู้ประท้วงมามาชี้แจงมาตอบแทนท่านนายกครับ
ท่านประธานปิดไมค์แล้วครับผม ฝากท่านปิดไมค์เลยเพราะ ว่าจะ ให้พูดแบบนี้มันไม่จบครับเรียบร้อยแล้วครับ ครับ วินิจฉัยแล้ว
การประชุมมีถ่ายทอดนะฮะ ครับ
ผมต่อเลยนะฮะ จะได้เร็วขึ้น เชิญต่อครับ
ท่านดูชาร์ตอภิมหาโกงนะครับ
มีการซื้อขายกันเสร็จปุ๊บมีการโอนเงินผ่านประเทศไทยส่วนหนึ่ง
แล้วก็ต่อมาที่บริษัทในหน้านะที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็กระจายไปให้บุคคลที่เป็นไอ้โม่งนะหน้ามืดๆอยู่นี่นะฮะผม
จะไปเร็วนิดนึงแล้วครับท่านดูต่อไปเอาต่อเลย
อันนี้ก็เป็นอะไรที่คนไทยทั้งประเทศน่าจะจำได้ดี
เพราะว่าพี่น้องสามปอเนี่ยเขารักกันมาก
พี่ใหญ่เนี่ยก็โปรดปรานที่จะซื้อเรือดำน้ำนะครับ
พี่รองก็ชอบซื้อเรือเหาะกับไอ้ไม้แย่แย่ ส่วนน้องเล็กนะครับก็ซื้อรถถังโอพลอต นะฮะ
เรียกว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่แปลกมากนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการยึดอำนาจ นะ
สิ่งเหล่านี้ก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย แม้กระทั่งก่อนยึดอำนาจ
โดยความที่เป็นผบทบเนี่ยรัฐมนตรีนายกทุกยุคทุกสมัยเกรงกลัว
นี่คือประเทศไทยครับต่อเลยฮะ
การลงนามรับทราบสเปคราคาของรถสัญญาการซื้อขาย นะครับ
ใน การสอบสวนของประเทศยูเครนบอกว่าสัญญาเนี่ยทำหยาบมากเลย

และด้วยหยาบอย่างนี้ไม่รู้ว่าอัยการของประเทศไทยได้ตรวจสอบไหม
ถ้าอัยการตรวจสอบอัยการก็มีสิทธิ์ติดคุกนะครับ
แต่ถ้าไม่ตรวจสอบยิ่งผิดเข้าไปใหญ่เลย
หรือว่ากองทัพใหญ่ไม่ต้องมีใครตรวจ
สัญญาหยาบๆก็ไปได้ ต่อเลยครับ
บุคคลฝั่งไทยที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อนะฮะ
ตามคำสอบสวนของยูเครนนะของยูเครนนะครับไม่ใช่ของประเทศไทย
นี่ไง เริ่มออกมาแล้วครับปลอมเป็นเจ้าหน้าที่กรมการกงสุล
เห็นไหมครับ ทางฝ่ายยูเครนนะฮะที่ถูกสอบสวนนี่
หนีไปหมดแล้วครับหนีไปหมดแล้วครับ
รัฐบาลยูเครนกำลังตามจับอยู่ นะเอ้าต่อ
ผมเชื่อท่านประธานนะท่านประธานดูนะครับเนี่ย
ไม่พูดถึงเลยนะครับเนี่ยสามสิบกว่าแผ่น

บริษัทของนางออ่างและลูก นะ มีความสัมพันธ์กันอย่างไร
การสั่งซื้อรถถังเนี่ยต้องผ่านนางออ่าง
แล้วก็ขบวนการผลิตที่เป็นรถเชียงกง นะครับ
เราก็ตรงไปตรงมา ถ้าไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่
แต่ผมบอกว่ารถเชียงกงมันเป็นแบบนี้
กระบวนการเบิกเงินสด นี่ไงฮะสลิปทางการเงิน
อยู่ในแฟ้มนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกให้ท่านประธานไปเลยนะครับ
ว่ามีการเงินโอนให้ใครบ้างนี่หลักฐาน
ผมรอใบนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้รอช้ามากเลย
ไม่งั้นอภิปรายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะเอ้าต่อ
เนี่ยการโอนเงินนะและธุรกรรมสินค้า
มันมีเส้นทางชัดเจนเลยว่าไปยังไง
ต่อเลยครับ ต่อเลย
กลายเป็นผู้รับ นี่ไง
สัญญามันมัดแน่นเลยเห็นไหมครับ
ระบุชัดเลยว่าเอื้อกันขนาดไหน
ทำเพื่ออะไรถ้าโปร่งใสเขาไม่ทำแบบนี้ นะครับ

ภาพนี้ไม่เป็นไรแล้วครับก็แค่ย้ำว่า
สามพี่น้องเนี่ยเขาชอบช้อปปิ้งอะไรบ้าง
ต่อเลยครับต่อเลยไม่เสียเวลา
ซึ่งผมก็ไม่มีเจตนาว่าจะมาเอามาหลอกลวง
แต่เห็นแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันควันดำขนาดนี้รถใหม่
นะซึ่งท่านอ้างว่าอ้างสารพัดเลย
หนึ่งเป็นไปตามแผนพัฒนากองทัพ
รถเก่าทดแทนสองร้อยคัน
สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับยูเครน
และรัสเซียนะและจะวางตัวเป็นกลาง
หลังการเพิ่มการค้าสองฝ่าย
นะครับแล้วก็หวังวิจัยพัฒนาร่วมกัน

รถถังสมรรถนะสูงคุณภาพ
ดูภาพควันออกตูดเนี่ยนะฮะ

ต้นทุนต่ำราคาถูกส่วนต่างเยอะ

ใช้คำว่าอะไรโกงแล้วกัน

ผู้นำของยูเครนนะที่ขี้โกงนะ

เพราะว่ารถเชียงกงเนี่ยต้นทุนมันต่ำ
ราคามันถูกส่วนต่างมันเยอะ
Bargaining ใน power ในการเจรจาต่อรองเนี่ย

นะมันจึงออกมาเป็นสัญญาอันนี้

นะครับมันเป็นหน้าตาแบบนี้
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เอ้าต่อเลย

และคนไทยรับนะฮะมีการโอนผ่าน

ทั้งหลายแหละนี่นะพวกไอ้โม่ง

ส่งมอบรถช้าตั้ง สามสี่ ปี
ออกมาแถลงเลยนะครับของโฆษกกลาโหมไม่จริงเถียงมาเลยครับ

ผู้บัญชาการทหารบกนะในขณะนั้นขยันเกินหน้า
ห่วงเรื่องส่วนต่างราคาหรือเปล่านี่ไปด้วยตัวเองนะ

พันเอกนะพันเอกนะวินชัยสุวารี
ขออนุญาตนะครับนี่เป็นข่าวนะ
โฆษกรัฐบาลนะคราวนั้นนะฮะ
ลงว่าการสั่งซื้อเป็นลักษณะการจัดหาแบบวิธีพิเศษ
วิธีพิเศษแปลว่าอะไรครับไม่ต้องมีการประมูลไม่ต้องมีการตรวจสอบ
สั่งได้เลยอนุมัติได้เลย นี่ไงแหละครับนี่แหละครับ
ผบทบเขาทำกันแบบนี้ นะและต้องมีการผลิตใหม่
นะอ้างว่าผลิตใหม่นะครับรถเชียงกงบอกผลิตใหม่
แล้วก็สายการผลิตผมไปดูถึงโรงงานเขาบอกว่าปีนึงผลิตได้แค่ห้าคัน
ท่านมาคูณดูนะซื้อสี่สิบห้าคันพี่น้องครับ
เชื่อไหมครับมีใช้อยู่ในยูเครนเนี่ยผู้ผลิตใช้แค่สิบคันไม่จริงเถียงมา
ประเทศไทยซื้อ สี่สิบเก้า คัน และประเทศอื่นนะครับ
ขนาดปากีสถานบังกลาเทศเขายังไม่ซื้อเลยทำท่าจะซื้อแล้วก็ไม่เอา
สายหัวหนีเลย เห็นไหมครับ แล้วถ้าเป็นรถใหม่จริงนะฮะ
สายการผลิตมันต้องผลิตได้เร็วไอ้นี่ไปมัวไปหาชิ้นส่วนในทั่วยุโรปเลย
นะหลักฐานก็บอกแล้วหนึ่งร้อยสามสิบสี่บริษัทเนี่ยที่ช่วยหาชิ้นส่วนให้
นี่แหละครับเขาเรียกรถเก่าย้อมแมว นะฮะ แล้วก็ท่านดูนะครับ ท่านดูนะครับ
ทางการจึงไม่นะฮะ การส่งมอบล่าช้าที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่ใช่เจตนาจะเอารัดเอาเปรียบทางการไทยจึงไม่ติดใจนะ
ไม่ติดใจนะครับ ส่งมอบช้าบอกไม่ได้เอาเปรียบ ซื้อรถขางเซียงกง
ส่งมอบช้าไม่เอาเปรียบ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงยึดอำนาจเลยนะครับ
นะส่วนการซื้อรถถังเพิ่มกองทัพบกเป็นไปตามแผนทดแทน
สุดท้ายต้องไปซื้อของจีนมาใช้ แล้วซื้อของจีนนะได้จีนก่อนด้วย
นะของของยูเครนยังไม่ได้เลย ครับต่อเลยครับ
นี่นะความเสียหายที่เกิดจากการตัดสินใจซื้อรถถังยูเครน
เนื่องจากรัสเซียยูเครนนะ นะรบกันอยู่นะครับ
การสนับสนุนการเงินยูเครนซื้อรถถังย่อมสร้างความไม่พอใจให้รัสเซีย
ไม่จริงเถียงมา ผมรบกับยูเครนเนี่ยรัสเซียรบกับยูเครนเนี่ย
ไปซื้อรถถังยูเครนเอาเงินไปให้เขาก่อน แล้วรัสเซียจะพอใจไหม
นี่ไงความมั่นคงนี่ไงท่านทำยังไง นะ
คุณภาพไม่เป็นไปตามที่อ้างโดยเฉพาะเครื่องยนต์นะนี่ไงฮะ
และการจัดส่งไม่เป็นไปตามงวดงานเห็นไหมครับ
นี่คือเพราะความเป็นเชียงกงไม่สามารถต่อยอดการพัฒนาผลิตรถถังในประเทศไทยได้
เห็นจัดฉากกันโอ้แถลงข่าวจะมีความร่วมมือพัฒนา
ผมไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย แล้วก็อ้าง จี ทู จี แต่ออ่างเนี่ยนะเป็นผู้ดำเนินการ
นี่นะครับเอาละผมไม่อยากอ่านเยอะเอาข้ามไปเลย
ยกสูงหน่อยอันนี้ สองคนยกสูงหน่อยแค่นี้

เป็นวิทยาศาสตร์ของการที่จะพัฒนาเรื่องวัตถุดิบ
รถถังสิ่งที่สำคัญที่สุดแปลว่าอะไรรู้ครับไอ้ตัวเกาะมันเนี่ยนะฮะ
เขาต้องมีเซรามิก มีอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างที่ผสมใหม่
แต่ปรากฏว่ารถถังยูเครนเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีเก่าเกือบสามสิบปีแล้ว
ผมก็เลยท้าเลยนะท่านนายก ท้าเลยนะครับ เอาสามปอไปนั่งในรถถังคันนี้
แล้วสรันวุฒิจะนั่งในรถถังคันนี้ ผมจะยิงให้ดูเลย รถถังจะแตกเละเลย
นะถ้าท่านไม่ตายนะผมยอมตายเลย ผมท้าเลยนะครับ ท้าเลย
นี่นะฮะเอาสามปอเข้าไปนั่งเลยแล้วสลันพุทธเนี่ยจะยิงเข้าไป
สมมติ สมมติครับอย่าอย่าท้าทายอย่าท้าทายเลยครับ ดูซิว่ารถถังจะรอดไหม
เอาครับไม่ท้าทายครับกราบขอตาถอนเลยครับถอนนะ
คำท้าทายถอนออกเลยนะไม่มีเปลี่ยนเลยครับเอาหน้าต่อไป
กราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปถึงท่านนายก แล้วก็สภาอันทรงเกียรติแห่งนี้
ท่านดูนะครับ ยกสูงหน่อยนะฮะ ยกสูงนิดหนึ่ง
อากาศหนาวมากเลยนะครับแต่ผมยอมลงทุนถอดเสื้อออกกลัวจะจำไม่ได้
ถึงไปรู้ว่าไอ้รถถังเนี่ยมันเก่ายังไงมันเป็นยังไงมันเป็นรถเชียงกงยังไงหลักฐานชัดๆเลยนะครับนี่ตั๋วเครื่องบินนะยูเครน เพื่อไม่ให้ฝ่ายที่มีอำนาจเนี่ยรู้ว่าผมไปยูเครนผมทำกันรู้ไหมครับที่จริงมี direct flight นะจากประเทศไทยไปยูเครนแต่ผมต้องบินอ้อมไปลงที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วจาก
รงก์เฟิร์ตบินเข้าไปในยูเครน นี่นะอันตรายขนาดนี้นะฝ่ายค้านเนี่ยมันระวังตัวมากเลยเห็นไหมครับหลักฐานชัดเจนนะไม่ใช่พูดลอยๆ และถ้าไม่จริงผมจะไม่พูดเชิญต่อเลยครับ เอาละอันนี้คือรถถังที่เขาเห็นแล้วเอาละท่านเถียงว่าไม่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพิสูจน์กัน นะ นี่นะตัวอย่างกระบวนการเบิกเงินสดนะแล้วก็จ่ายเอกชนที่เกี่ยวข้อง เนี่ย จี ทู จี
เอาเงินผ่านเอกชนได้ยังไงนี่ไงหลักฐานการโอนเงิน เดี๋ยวผมให้ท่านประธานไปเลยนะครับ

ในสัญญาเนี่ยนะอันนี้ฝ่ายสอบสวนของยูเครนนะครับ เขาเขียนเลยนะครับว่าเป็นรถเก่า
แล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะครับ ผู้ที่ ผมเคารพนับถือเป็นอดีตนายทหารใหญ่
พัฒนกุลใช่ไหม พัทยกุล แล้วก็พลเอกสมทัศน์อัตนัน
ท่านเคยเตือนแล้ว นะบอกว่าไอ้รถถังเนี่ยมันเป็นรถเชียงกงรถเก่า
อย่าเอาเด็ดขาดนะแต่น้องไม่ฟังไปซื้อเดี๋ยวเอาภาพของท่าน
พลเอกสนทัศน์กับท่านวินัยมาให้ดูเลยว่าท่านพูดไว้อย่างนี้จริง
เห็นไหมครับแน่จริงเถียงมานะถ้าผู้ใหญ่สองท่านนี้ไม่ได้พูดไม่ได้เตือน
แต่ท่านก็ดันทุลังซื้อผู้ใหญ่เตือนแล้วยังไม่ฟัง นะนี่ไง
เป็นสัญญารถใหม่แต่ว่าเอารถเก่ามาทำโอ้โหไปเห็นกับตาแล้วสงสารประเทศไทยจังเลย
นะถ้ามาอยู่เมืองไทยนี่ไอ้ต้นกกเนี่ยมันมันมันท่วมไปแล้ว นะ
เอางี้ไม่ต้องละอันนั้นพอละผมไม่ใช้ละ ผมสรุปเลย
สรุป ตั้งแต่ท่าน ยึดอำนาจมา กว่าหกปีหลังจากที่ท่านมาสืบทอดด้วย
ท่านจะอ้างว่ามีประชาธิปไตย แต่ท่านก็มี สองร้อยห้าสิบ เสียงมารอยกมือให้
ท่านจะอ้างว่าแปดล้านเสียงเลือกท่านมา ไม่รู้ว่ากกตทำยังไง
ท่านอ้างว่าท่านมีสสเกินสองร้อยห้าสิบ ผมว่าท่านต้องขอบคุณกกตนะ
ที่นับคะแนนแบบแบบนั้นมาให้ท่านนะ สมมตินะเตือนพยายามอย่าไป
กระทบ ครับเอาแล้วครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนั้นเขาตอบแบบนี้
ท่านประธานนะผมก็เลยต้องสวนก่อนนะ คือผมไม่อยากให้เขาตอบอะไรที่มัน
มันไม่จริง ผมก็เลยตีปาหน้าไซก่อน ครับ แล้วการที่ท่านยึดอำนาจมา
นะครับ ท่านผลาญงบประมาณแผ่นดินไปอย่างมากมายเลย
ผลาญจนคลังถังแตก ท่านมีแต่กู้ กู้ กู้ ช่างมันไม่ใช่เงินฉัน
ฉันกู้มาแล้วฉันจะผลาญยังไงก็ได้ฉันจะทำยังไงได้
เจ็บปวดนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจน หนี้ท่วมเลย
ท่านทำเศรษฐกิจไทยพังยับเยิน โอ้ยท่านไปอ้างว่าเดี๋ยวมีมีโรคไวรัสมา
มีอะไรต่างผมบอกให้เลยนะครับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ
ที่เราทรุดอย่างนี้เพราะว่าภูมิคุ้มกันเราไม่ดี
การบริหารประเทศที่ยึดอำนาจมาหลายปีนั้นมันทำลายภูมิคุ้มกันเราหมด
เจออะไรนิดเดียวไปเลย แต่บริษัทเพื่อนบ้านที่ดีก็ยังมี
แน่จริงมาเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบสิงคโปร์เขาโตเท่านั้นเท่านี้
เอื้อเจ้าสัวบริษัทยักษ์ใหญ่ ส่งปิโตรเลียมเท่าไหร่ทองคำเท่าไหร่
ไปดูสิครับห้างสรรพสินค้าห้างร้านพ่อค้าแม่ขายเจ๊งกันหมดแล้ว
จะได้รู้เท่าทันไง เห็นไหมครับ
แล้วก็บอกว่า ท่านทำเศรษฐกิจประเทศไทยพังยับเยิน
คนไทยเป็นหนี้ตกงานหนี้ท่วมฆ่าตัวตาย
ตอนนี้ไอ้เตาอั้งโล่เนี่ยมันขายดีนะครับ เอาไปลมควันให้ตายกันทั้งครอบครัว
เห็นไหมครับ ผลงานท่านนะ ผมสงสารจังเลย
วิญญาณพวกเขาไม่รู้ไปผุดไปเกิดหรือยัง อยากให้เขารู้ว่าวันนี้สรัญวุฒิ สรัญเกตได้มาต่อสู้ให้เขาแล้วนะ
ผมอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงสักทีเถอะ อย่างนี้มันไม่ไหว

ถึงท่านนายก ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ท่านมักจะกล่าวอย่างมีนัยยะ ว่าท่านเนี่ยเสียสละเหลือเกิน
โอ้โหผมฟังแล้ว พวกผมเสียสละนะ เสียสละ
จากที่ผมได้อภิปรายมาขั้นต้นเนี่ยแล้วก็จนมาถึงซื้อรถถังเซียงกงที่ยูเครน
นี่คือการเสียสละอย่างยิ่งเลยนะครับ
และท่านมักจะกล่าวนะ กับพรรคพวกของท่าน
แล้วก็พรรคพวกของผมด้วยก็ถูกท่านหลอก
หลอกไปประชุมที่สโมสรกองทัพบก แล้วบอกว่าไปคุยกัน เรื่องความขัดแย้ง
แล้วท่านก็ฉวยโอกาสยึดอำนาจ จับพรรคพวกผมไปติดคุกไปกักตัวไปขัง
นะนี่คือสิ่งที่ท่าน คนชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้เสียสละทำ
การปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ย ท่านพูดนะ
คุยโม้คุยโตถ้าไม่สำเร็จผมเสี่ยงชีวิตนะเสี่ยงอะไรแล้ว
พวกท่านมีปืนมีรถถังมีทุกอย่างอาวุธเนี่ย
ผมจะบอกให้ปรากฏด้วยมีอะไรบ้างไหม ลูกน้องท่านถือ

เราอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้ฮะ
ประเด็นประเด็นที่ท่านสราวุธพูดนั้นเมื่อวาน

ครับผมคิดว่าประเด็นบางประเด็นอนุญาตให้ซ้ำ
แต่บางประเด็นคงไม่เป็นประเด็นโดยตรงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

แล้วถ้าใครไม่ยอมท่านนะ คนนั้นก็ต้องมีปัญหา
แต่ถ้าใครยอมซิโนราบท่านนะ จะได้ดิบได้ดี
ท่านฟอกให้เป็นคนดีได้ในเฉียบพลันเลย

ท่านไปออกใช้มาตราสี่สิบสี่
ทำร้ายคนเนี่ยหลายร้อยคนหลายร้อยชีวิต

แต่ท่านก็ยัง มีความรู้สึกว่าท่านเนี่ย มีอำนาจจะทำได้ทุกอย่าง
ย่ามใจเหลือเกิน นะ
ท่านช่วยปฏิเสธหน่อยนะครับว่าไม่จริง นะ
เพราะคนทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยเขารู้กัน ทั้งประเทศแล้ว นะ
แล้วท่านเนี่ย เป็นคนที่แปลกมากเลยนะครับ
กับคนจนเนี่ยดูแล้วท่านจะดูถูกคนจนนะ
ทำไมผมกล้าพูดคำนี้ครับ ท่านก็บอกคนจนไม่เสียภาษี
ต้องบอกอย่างนั้นอย่างนี้ช่วยตัวเองสิหน้ากากก็ต้องซื้อเองอะไรก็ทำเองหมด
นะสารพัดเลย แล้วท่านพูดกับคนจนก็พูดอย่างหนึ่ง
แต่เวลาท่านคุยกับเจ้าสัวนะ ครับท่าน ครับท่าน ครับท่าน ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
อันนี้จิ้งจกที่อยู่ในสภาเขาเล่าให้ผมฟังนะเวลาเจ้าสัวคนหนึ่งโทรมา
เจ้าสัวจอจานเนี่ยครับท่านครับท่านครับท่าน ครับท่านตลอดเลยนะครับ
นี่เรื่องจริงถ้าไม่จริงเถียงมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า
ผมสงสาร สงสารประเทศไทย ที่มีนายกแบบนี้
ยิ่งกว่านั้นนะครับ ท่านชอบอ้างเรื่องความรักชาติ รักสถาบัน
ท่านก็เอาหน้าที่ การงานที่เป็นทหารของท่านนั่นแหละมาข่มคนอื่น
วันเด็กที่ผ่านมาท่านจำได้ไหมท่านไปพูดอะไรกับเด็ก ผมถอดมาเรียบร้อยแล้ว
ท่านเล่าเรื่องความรักจงรักภักดีของพันท้ายนรสิงห์
พันท้ายนรสิงห์ท่านนายกจำได้ไหม กราบเรียนผ่านท่านประธานไปถึงนายก
ท่านเล่าเรื่องความจงรักภักดีนะให้เด็กฟังในวันเด็กนะ
ว่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ย ครับ สันวุฒิครับผมป้องกันประท้วงโดย
ท่านอ้างถึงความกล้าหาญเสียสละ ของพันท้ายนรสิงห์ ที่ทำหัวเรือหัก โดยไม่ยอมให้พระบรมเดชานุภาพของพระเจ้าเสือเสื่อมไปเพราะการทำหัวเรือหัก
ท่านผ่านการถวาย น้ำพิพัฒน์สัต ซึ่งมีความ ประโยคตอนหนึ่งได้กล่าวว่า
จะภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชนและต่อหน้าที่
จะปฏิบัติการทุกอย่างโดยเต็มกำลังสติปัญญา ความสามารถ
และโดยความเสียสละ
เพื่อความเจริญ ความสงบสุข และความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศชาติไทย
จนตราบเท่าชีวิตร่างกาย จะหาไม่
และท่าน ยังปฏิญาณต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล โดยกล่าวว่า
ข้าพเจ้า ข้า พระพุทธเจ้าจะยอมตายเพื่อเทิดทูนรักษาไว้สวุฒิครับ
กราบเรียนท่าน ผู้แทนราษฎรที่ จะจบแล้วนะครับอย่าประท้วงเลยนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ขออนุญาตประท้วง
ตอนนี้ท่านกำลังจะ กล่าวเข้าไปสู่ข้อห้ามข้อที่ควรหลีกเลี่ยงในการอภิปรายในสภาแห่งนี้ นะครับ
แล้วก็ ท่านมักจะชอบพูดว่าท่านจะจบอยู่เรื่อย แต่ท่านกำลังกินเวลาของฝ่ายค้านซึ่งเหลือแค่ไม่ยี่สิบนาทีเองนะฮะ
ผมเรียนอย่างนี้ฮะท่านประธาน ผมก็ฟังท่านจะจบมาหลายครั้งแล้ว
แต่ท่านเล่นจะมาจบโดยที่ฝ่าฝืนข้อบังคับซะด้วย ผมฟังไม่ได้แล้วครับ
แล้วเมื่อกี้ท่านก็ไปยืนกอดอกเวลาอภิปรายนะผมก็ว่าจะท้วงแล้วฮะไม่สุภาพครับท่านประธาน
ที่จริงท่านสรานุชเนี่ยผมชอบนะที่ท่านอภิปรายนะฮะแต่เพียงแค่อยากจะประท้วงเพื่อให้ท่านได้ครบสมบูรณ์ขึ้นเท่านั้นเองครับ
ที่อนุโลมอดีตกันมาเยอะพอสมควรเนี่ยเพราะว่ามันจะโยงถึงไหม
ถ้าโยงถึงก็ อนุโลมให้พูดได้
แต่ว่าบางเรื่องในอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านไปบนประท้วง
ก็มีเหตุผลที่ ในประเด็นที่ไปหยิบยกเรื่องอะไรทั้งหลาย
บางทีอาจจะไม่เกี่ยวประเด็นเรื่องบริหารโดยตรงเนี่ย

เพราะว่า ท่านสราวุธได้ใช้เวลามาถึงสองชั่วโมงสามสิบสามนาทีแล้วครับ
ผมได้เปิดตลาดเปิดตลอดเลยเพราะว่าไม่ทักท้วงเรื่องเวลาเลย
เพราะว่าฝ่ายค้านได้ยืนยันว่าเขาบริหารเวลาเองครับ
อันเชิญครับก่อนจะจบก็ พยายามอย่าไปฝืนนะครับ ครับผมจะ
ก็จบ จบด้วย ด้วยเหตุผลไม่ไว้วางใจครับ กราบกราบกราบขอบพระคุณท่าน
ครับกราบขอบคุณท่านประธานนะผมจะจบเร็วๆแล้วครับผมจะข้ามไป
ก็คือได้สาบานตนได้อะไรไว้มากมายก่ายกอง นะ
แล้วก็ในส่วนที่ผมติดใจก็คือว่า
ท่านบอกว่าท่านจะปฏิบัติตนปฏิบัติภารกิจ
เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกประการตลอดไป

ประท้วงครับ ท่านประธานครับนิดเดียวก็ไม่ได้ครับ นิดเดียว
ครับสารุตข้ามเรื่องนี้ไปครับข้ามเรื่องนี้ไปครับ
ผมเอาสั้นเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องครับข้ามไปเรื่องอื่นครับ
เอาผมจะข้ามเรื่องถวายสัตว์ แต่ผมบอกให้เลยครับ
ไม่น่าไปเล่าให้เด็กฟังในในในวันเด็กว่าเป็นพันท้ายนรสิงห์
พันท้ายนรสิงห์แม้กระทั่งพระองค์ท่านนะ
ให้ความเมตตาท่านยังยอมสละชีพเลย
พี่น้องคนไทยทั้งประเทศดูนะครับว่าการประท้วงมีเหตุผลแค่ไหน

ไปไปอบรมเด็กไปสอนเด็กว่าต้องทำตามพันท้ายนรสิงห์ไหมแล้วท่านทำไหมครับ
ท่านนายกทำหรือเปล่า ทำแบบพันท้ายนรสิงห์หรือเปล่า

มันเจ็บปวดแทนคนไทยทั้งประเทศแล้วก็การประท้วงเนี่ยมันน่ารำคาญมาก

จดไว้หลายครั้งเลยนะเนี่ยโอ้โหได้คะแนนเยอะเลยนายกจดเองเห็นหน้าเองเลย

เอาละครับเพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดีของท่าน
ท่านประธานครับผมว่า ผม ท่านประธานครับ

ท่านผู้อภิปรายนี่ใช้กริยา

อะไรสัก อย่าง โอ้ ยแน่จริงแน่จริงฟ้องมาเลยครับ

แน่จริงเลยนะฮะเดี๋ยวผมฟ้องกลับนะครับ

จะขอร้องเสมอในสภานี้ว่าหนึ่งอย่าสาบานนะ เพราะเราอยู่กันหลายคน
สองก็คืออย่าอย่าท้าทาย
อย่าท้าทาย เพราะการท้าทายนั้นจะทำให้
เป็นเงื่อนไขที่ข้อขัดแย้งเกิดขึ้นตามมา
คือพูดง่ายคือไม่อยากให้สูญเสียฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ผมได้ขอร้องว่าอย่าสาบานอย่าท้าทายกันนะครับ
เราใช้เหตุผลกันอดทนใช้เหตุผลกัน

เรื่องเรื่องของสถาบันเลยครับ
ถ้าไม่ประท้วงมันจบไปแล้วนะฮะ
ก็ขอเถอะครับผมจะสรุปจบ

สาบานดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาทุกอย่างทำมาหมดแล้ว
แล้วก็ไปคุยโม้คุยโตกับเด็กว่า
เป็นพันท้ายนรสิงห์ทำแบบไหนแต่ตัวเองทำตรงข้าม
และผมจะพิสูจน์ความจงรักภักดีของท่าน
ที่ไม่ให้พูดเรื่องถวายสัตย์ไม่ครบไม่เป็นไรผมไม่พูด
แต่การถวายสัตย์ไม่ครบยิ่งใหญ่กว่าเรื่องของพันท้ายนรสิงห์หลายเท่า
และสิ่งที่ผมจะสรุปก็คือว่า
เพื่อพิสูจน์ว่าท่านจงรักภักดีจริงเนี่ยนะฮะ

ก่อนที่จะมาอภิปรายในวันนี้มีคนเตือนผมเยอะว่าอย่านะคุณเล่นกับอะไร

ถ้าผมกลัวผมไม่ยืนอภิปรายสู้ขนาดนี้
นี่คือนักรบพันดุมาจากเมืองพิชัย
ลูกพญาพิชัยดาบหักคนหนึ่งเหมือนกัน

เพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดี อย่าอย่าพิ

ผมได้ทำพินัยกรรมให้กับลูกผมแล้ว

ให้พี่พี่น้องๆต้องรักกัน

พ่อจะทำดีให้บ้านเมือง

สั้นนิดเดียวที่ผมจำเป็นต้องทำเช่นนั้น
เพราะผมรู้ว่าผมกำลังเล่นกับอะไร
และก็บอกให้พี่น้องรักกันต้องดูแลกัน
ยิ่งกว่านั้น กราบเรียนท่านประธาน
ไปถึงท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายศพลเอกเลยนะครับ
เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นอย่างที่ผมกล่าว
พรุ่งนี้ ท่าน ผมเนี่ยท่าน ประธานครับ

เสียเวลาสภาและทำให้สภาเสื่อมเสีย

วันนี้เป็นเรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไม่ใช่การสั่งเสียก่อนตายนะครับ

มันเสื่อมเสียจริงครับท่านเอาสภาเอาเวลาของภาษีประชาชนมาสั่งเสีย

ครับเราเสียเวลากับ เรื่องอื่นไหม ครับ ขอขอขอให้ท่าน วิจัยด้วยเพราะว่า
มันอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ใช่มาสั่ง

ไปจบตอนท้าย เพียงแต่ขอร้องอย่าไปท้าทายเรื่องความจงรักภักดีอะไรทั้งสิ้นนะ
แล้วก็อย่าใช้ความกลัว ถ้าเราพูดอะไรไปว่ากลัวว่าพูดไปแล้วจะเป็นอันตราย
ถ้าเราถ้ากลัวแล้วพูดทำไม เราก็ต้องไม่กลัว
เพราะฉะนั้นอย่าไปแสดงความกลัวด้วยการ พูดอะไรในลักษณะป้องกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สภานี้ไม่สนับสนุน ความกลัวนะครับที่เปิดโอกาสเพราะเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย ในระบบรัฐสภาที่มหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เราต้องการให้ประชาธิปไตยมีประสิทธิภาพ จึงเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบอย่างเข้มแข็ง
ไม่ได้กีดกันเลย โดยให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเมื่อมีการกล่าวหาอีกฝ่ายก็ต้องมีสิทธิ์ตอบ
ผมถึงเรียนว่าเมื่อเราใช้อะไรแรงไปถ้าก็ตอบแรงเราก็ต้องรับได้

และเราไม่สนับสนุนผมว่าสภาพวกเราทุกคนไม่สนับสนุนให้เกิด
ความกลัวในการทำงานถ้าเราสุจริต

เชิญนะครับท่านท่านสรุปจะได้จบ
ผมประทับใจคำแนะนำของท่านประธานมาก

ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าบางครั้ง ก็เอาความจริงมาพูดกันบ้างในสภาแห่งนี้เท่านั้นแหละครับไม่มีอะไร
ผมอยากจะบอกว่าพรุ่งนี้ท่านนายกไปที่วัดพระแก้วกับผมหน้าวัดพระแก้ว นะครับ
เราจะได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมก็เตือนอีกครั้งหนึ่ง อย่าท้า ถึง เพื่อให้เห็นถึงความตั้งใจ
ผมไม่ท้าแล้วครับไม่ท้าท่านประธานนะจะปิดจบแล้วนะไม่ท้า
อย่าไปท้าไปวัดพระแก้วแล้ว อย่าไปท้ากันครับในสภานี้เราใช้สภานี้เป็นประโยชน์ไม่ท้า

กับท่านประธานนะครับ ผมจะจบภายในไม่เกินสามสิบวินาทีแล้วอย่าได้ประท้วงและเบรกผมเลย
ให้ผมพูดให้จบนะครับท่านอื่นจะได้อภิปรายต่อ
เมื่อผมได้สั่งลา กับลูกๆแล้ว ผมอยากเจอท่าน ที่หน้าวัดพระแก้ว
เราเตรียมกระสุนไปคนละนัดเลย ต่างคนต่างแลกยิงกันดูเลย
นะเพื่อ พิสูจน์ว่าท่านจงรัก ภักดีเอาอย่างนั้นเลยนะครับ ขอบคุณครับท่านประธาน ครับผมขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตครับ ไม่ไม่ต้องเตรียมกระสุนนะครับ เพราะผมเห็นปืนของท่านแล้วว่าครับอันนี้ผมครับ
ปืนของท่านเล็ก ไม่ต้องมายิงกันครับ คือคืออย่างนี้ครับท่าน ประธานครับอย่ามาไม่ไม่ไม่ไม่เป็นล้อเล่น ครับ ครับ
ภาทำไม่ได้นะครับ แล้วมาท้ายิงกันอีก เดี๋ยวผม
ขอร้อง สารวุฒิครับ ให้ถอนนะครับ
ครับไม่ฉะนั้นแสดงความกลัวของเรามากไป
ท่านประธานฮะไม่ไม่ได้แสดงความกลัวหรอกถ้ากลัวไม่กล้าอภิปราย
แต่ไม่ได้ถอนเพราะใครบางคน

ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ที่จริงรับปากจะปรึกษาเรื่องเวลา
เพราะเป็นเวลาของรัฐบาล
ผมขอรัฐบาลได้แถลงได้ตอบก่อน

แล้วจะหารือเรื่องเวลาครับ